กระผม นายชนน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดน่าน พรรคเพื่อไทย กระผมได้รับมอบหมายจากท่าน
หัวหน้าพรรคเพื่อไทย สมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคน
มาทำหน้าที่แทนพี่น้องประชาชน ที่เขาอยากมีส่วนร่วมอย่างมาก
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ตามที่ท่านผู้นำฝ่ายค้าน
ได้แถลง ยติ อภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ
คณะรัฐมนตรี ท่านประธานที่เคารพครับ
เหตุการณ์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ถ้า พลเอกประยุทธ์จันโอชา

รัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และ นายอนุทิน ชาญวีรกุล
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีสำนึกมีความรับผิดชอบ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง สำนึก รับผิดชอบ
มโนธรรมสำนึกนั้นถ้าเกิดขึ้น วันนี้จะไม่มีคำว่าอภิปราย
ไม่ไว้วางใจครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพ
ก่อนที่ผมจะลงในเนื้อหารายละเอียดของยติในประเด็นที่ผมได้รับผิดชอบ
ท่านประธานทราบไหมครับณวินาทีนี้เนี่ย
มีพี่น้องประชาชนตายไปกี่คน
มีพี่น้องประชาชน ติดเชื้อไปกี่คน
ใส่ท่อหายใจไปกี่คน จัดเป็นผู้ป่วยหนักกี่คน
ท่านประธานทราบไหมครับ ไม่ต้องไปดูตัวเลขที่ไหนใดๆนะครับ
ท่านประธานครับ เพียงแต่ท่านประธานมีจิตคิดถึงมันเพียงนิดเดียวนะครับ
ว่าขณะนี้เนี่ย คนไทยเรา หนึ่งชั่วโมงครับ
ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน คนครับท่านประธานครับ
ตาย ชั่วโมงละไม่ต่ำกว่าสิบคน
ผมใช้ตัวเลขค่าเฉลี่ยก็ได้ครับ ไม่แน่ครับ พวกเราที่อยู่ในสภาแห่งนี้เนี่ย
ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าอาจจะเป็น
ตัวเราเองก็ได้ หรือพวกเราเองก็ได้
ไม่มีความปลอดภัยในชีวิต ไม่มีความมั่นคงต่อสุขภาพพี่น้องประชาชนคนไทยเลยครับท่านประธานครับ
ผมจึงไม่ไว้วางใจให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่มีหน้าที่และอำนาจโดยตรง
และทำให้คนเขาเหล่านั้นสูญสิ้นไป ประเทศชาติเสียหายยับเยิน
ไม่ไว้วางใจครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ตัวเลขที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ในสไลด์แรก
ตัวเลขเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคุ้นตาชินตากันอย่างมาก
ไม่อยากจะดูครับ ไม่รู้จะดูไปทำไม
เพราะดูแล้วเศร้า ดูแล้วหดหู่มาก กลัวว่าตัวเราจะไปอยู่ในตัวเลขนั้น
แม้แต่ฉีดวัคซีนสองเข็มนะท่านประธานครับอย่างผมเนี่ย
ซีโนแวคสองเข็ม จบไปเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน
วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ครบสองเดือนท่านประธานครับ
ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันที่อยู่ในตัวผมมันจะมีสักเท่าไหร่
สี่สิบวันลดไปครึ่งหนึ่งนะท่านประธานครับ
สี่สิบวันลดไปครึ่งหนึ่งในสองเดือน ผมยังมีโอกาสที่จะต้องได้ฉีดกระตุ้นเลย
เสมือนคนที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลยครับท่านประธานครับ
ไม่รู้คุณหรือผมที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไปของประยุทธ์จันโอชาและอนุทินชาญวีรกุล
ท่านประธานครับ มีพี่น้องประชาชนสูญเสีย ทั้งด้วยชีวิตตนเอง
สูญเสียคนที่เรารัก สูญเสียพ่อ สูญเสียญาติ
ไปมากมายครับท่านประธาน หลายคนไม่มีสิทธิ์แม้จะเห็นหน้าลูกของตัวเองที่ตายอยู่ในกรุงเทพ
เห็นแต่ห่อผ้าขาว เท่าฐานกระดูกที่กลับไปที่บ้าน ไปทำพิธีทำบุญ
ท่านประธานครับ ชีวิตน้อยๆที่อยู่ในครรภ์ในในท้องของแม่เขาเนี่ย
ไม่มีโอกาสแม้จะได้ลืมตาดูโลก
เพราะแม่เขาติดโควิด แล้วเขาก็ตายไป
พลเอกประยุทธ์จันโอชาอนุทินชาญวิรุฬทำลายวงจรชีวิตความเป็นมนุษย์
ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ถึงเชิงตะกอนนะท่านประธาน
ไม่มีใครรอด จากความโหดร้าย ของการบริหารราชการแผ่นดินของท่าน
ท่านประธานครับ เด็กสี่สี่เดือนฮะ ที่จังหวัดน่านบ้านผมเนี่ย
สื่อบอกคลัสเตอร์ฟันน้ำนม
เด็กสี่เดือนในศูนย์ดูแลเด็กเล็ก
ครบเครื่องเต็มยศ
ด้วยน้ำตา ด้วยเสียงร้องไห้
ที่เขาถูกพรากลูกจากอกไปสู่เจ้าหน้าที่เพื่อเอาไปสู่โรงพยาบาล
ท่านประธานครับแม่เขาพูดยังไงครับ
ถ้าผลบวกของแม่ ผลตรวจเลือดตรวจเชื้อของแม่เป็นบวกแม่จะตามไปดูแลลูกนะ

หลายชีวิตท่านประธานครับมีจุดจบ
มีจุดจบที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัว
หลายชีวิต จากไปด้วยวินาทีสุดท้ายแห่งชีวิต
ที่พวกเราทุกคนเข้าใจกันดีนะครับว่า
วินาทีสุดท้ายของคนที่จะจะจากไปในโลกนี้เนี่ย
เขาจะไปสู่สุขติหรือไม่
หรือเขาจะไปพบภพภูมิที่อยู่ในวงเวียนของความอาฆาตพยาบาทการจองกรรมและจองเวร
อยู่ที่วินาทีสุดท้ายของคนเหล่านั้น
ท่านประธานครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ผมเชื่อว่า วินาทีสุดท้ายของเขาเหล่านั้นเนี่ย
จากไปด้วยความไม่สงบครับ
จากไปด้วยความทุรนทุราย
จากไปด้วยสิ่งที่เขาหลับตาขณะนั้นเห็นหน้าคนคนหนึ่งที่ลอยขึ้นมา

ที่ทำให้เขาต้องตายอย่างทุกข์ทรมานหายใจไม่ออกนะท่านประธานครับ
ไอ้เชื้อโควิดมันกินปอดมันหายใจไม่ออก
ไม่ต้องเอาถุงดำคลุมหัวนะท่านประธาน
แค่ไอ้เชื้อโควิดกินปอดนี่ก็หายใจไม่ออกมันทุกข์ทรมานขนาดไหน
เพราะฉะนั้นภาพจำเหล่านั้นจะทำให้เขาไม่ไปสู่สุคติ
อาฆาตพยาบาทและจองเวร

ที่เขาเข้าโรงศพขึ้นสู่เมนโดยไร้พิธีกรรม

ภาพของเขาเหล่านั้นที่อยู่

ภาพเหล่านี้ปกติ
จะมีผู้คนห้อมล้อม

เพื่อส่งวิญญาณของเขาเหล่านั้น

จะมีความปรารถนาดีว่า ให้ไปสู่สุคติไปสู่สวรรค์ชั้นวิมาน
แต่เขาเหล่านี้ตายแบบไร้ญาติ ตายแบบขาดมิตร ตายไร้พิธีกรรม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตท่านประธานครับ
ในนามของพี่น้องประชาชนคนไทยในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ที่เขาเหล่านั้น ได้มอบอำนาจมาให้พวกเราเราเป็นตัวแทนเขา
อาจจะเป็นกรรมเป็นเวรที่เกิดจากการกระทำของพวกเราด้วย
ผมจะขออนุญาตท่านประธานใช้เวลาสั้นครับ
ทำพิธีไว้อะไรให้กับเขา เพื่อส่งวิญญาณไปให้เขาไปดี

แด่ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณที่จากไป
แด่ชีวิตที่ต้องสิ้นสุดไป ในวัยอันมิสมควร
ด้วยเหตุที่มิสมควร
ความทุกข์ทรมานณวินาทีสุดท้าย

ณ บัดนี้พวกเราทั้งหลาย
ขอ อโหสิกรรม

อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันและกันไปอีกเลย
เว้น กรรมเวรนั้น จะไปผูกจะไปก่อ
จะไปเกิดกับผู้ใดที่กระทำ

เลวร้ายเหล่านี้นั่นสุดแล้วแต่เวรกรรม

ขอดวงวิญญาณของทุกท่านไปสู่ สุคติ ด้วยเทอญพอรับนั่งลงได้แล้วครับครับ

ขอบคุณท่านประธานครับที่ให้โอกาสผมได้ทำพิธีอย่างนี้
เพราะเขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสแม้จะได้ส่งวิญญาณ

ผมเองเลยบอกกับท่านประธานด้วยความเคารพว่า
เฉพาะเหตุการณ์นี้เนี่ย
ถ้าผลเอกประยุทธ์จันโอชามีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบ
เหล่านั้นก็จะไม่เกิดขึ้นด้วย
และเหตุการณ์การอภิปรายวันนี้ก็ไม่เกิดขึ้นครับ
มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ที่ดี
มีการแก้ปัญหาที่ดีให้กับพี่น้องประชาชน

พลเอกประยุทธ์จันโอชายังอยู่
และเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่ต่อไป

ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมโนธรรมสำนึกครับ
ท่านอาจจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น
และก็ท่านอาจจะแสดงความรับผิดชอบ

ผมขอรับผิดชอบ ผมขอลาออก

ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
จะกระโดดขึ้นจนทีวีพังนะครับ
เขาจะดีใจอย่างมโหมโหรานมหาศาล

หลังจากที่เขาท้อแท้สิ้นหวังว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร

พลเอกประยุทธ์จันโอชา
และนายอนุทินชาญวีรกุล

ท่านประธานครับ สิ่งที่ทำให้

ชา และนายอนุ
ทินชาญวีรกุล บริ
หารผิดพลาดบกพร่องล้ม

ถ้าผิดพลาดธรรมดาเนี่ยท่านอาจจะยิ้ม

แต่อันนี้อย่างร้ายแรงครับ
มูลเหตุของสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ไร้ภูมิปัญญาครับ ไร้ภูมิปัญญาเหมือนญัตติที่ท่านประธาน
ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้แถลงต่อ สภาแห่งนี้ไปเมื่อ ตอนเช้า
ไร้ภูมิปัญญาปัญญาคือความรอบรู้ครับท่านประธานครับ
ภูมิคือพื้นเพ ไร้ภูมิปัญญาคือไร้
ความรู้ ความสามารถประสบการณ์ที่เกิดจากการเรียนรู้
สั่งสมติดต่อกันมา ไม่ว่าจะเป็นทางตรงก็คือประสบการณ์ที่คุณได้เองนั่นแหละครับ
แล้วก็เกิดการการเรียนรู้คือเรียนรู้จากผู้อื่น
พลเอกประยุทธ์ และนายอนุทินชาญวิรกุล
ไม่ต้องถามว่า ว่าเขามีหรือเปล่าครับ

มันเป็นความจริงถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริง
เหตุการณ์เหล่านี้ไม่เกิดขึ้นครับท่านประธานครับ

ท่านประธานครับ ผมเปรียบให้ประธานฟังนะครับ

เพื่อให้ท่านประธานได้รับทราบว่าการที่พักร่วมฝ่ายค้านเขียนยัตติอย่างนี้
ไม่ใช่วาธกรรม มันเป็นเรื่องจริง

หมอประยุทธ์รักษาในประเทศไทยที่กำลังป่วยเป็นโควิดขณะนี้
ด้วยความที่เขาไม่มีความรู้ความสามารถไม่ประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วยเลย
ได้มาเป็นหมอเพราะยึดใบประกอบโรคศิลป์เข้ามา

ซักประวัติก็ไม่เป็นตรวจร่างกายก็ไม่เป็นครับ

อาศัยใบตรวจทางห้องปฏิบัติการครับ
ใบแล็บ พอเห็นปั๊บ

เอาใบสั่งยาไปให้เพศรัชกรจ่ายยา

ยาตัวนี้ไม่มีในโรงพยาบาลเรามีแต่พาราเซตามอน
เอาพาราเซตามอลไปรักษาโควิดก่อนก็แล้วกัน
ภาพอย่างนี้นะครับท่านประธานคือไร้ภูมิปัญญา
สั่งการบนพื้นฐานที่ไม่เป็นไปตาม
แผนงานโครงการข้อมูลข้อที่จริงที่มีอยู่

ท่านประธานที่เคารพครับ

โลกโอหังคลั่งอำนาจครับ
โรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ

และผู้นำที่อยู่ในอำนาจ

จะมีโรคนี้ทุกคนเลยครับ

ตอนขึ้นมาแรกเนี่ยดีมากครับ
แต่พออยู่ไปอยู่ไปเสพติดอำนาจ

คือความเห็นอกเห็นใจ
ความเชื่อมั่นศรัทธา

จะลดลง เป็นการลักษณะเป็นทางตรงข้าม

ไม่เห็นความทุกข์ร้อนของคนอื่น
ชอบใช้อำนาจ อย่างโอหัง
ไม่เกรง ไม่กลัว

สองครั้งที่ผ่านมาที่ผมอภิปราย
ไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่ให้อยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ผมเคยกลับเรียนท่านประธานไว้ว่า
บุคคลที่น่ากลัวที่สุดที่จะมาเป็นผู้นำของประเทศ
ถ้านำไปแล้วจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเนี่ย
โลกหลงตัวเองครับผมอภิปรายไว้สองครั้ง
โลกหลงตัวเองหลงว่าตัวเองเก่ง ดีที่สุด

เมื่อสักครู่ที่คุณใช้ประกอบกับการวินิจฉัยโรคและเขียนใบสั่งยาเนี่ย

หลงตัวเองที่สำคัญชอบแสวงหาผลประโยชน์
แต่มาถึงวันนี้ครับอาการหนักขึ้นกว่าเดิมอีกครับ
ถึงกับเป็นโรค โอหังคลั่งอำนาจ
เมื่อโอหังคลั่งอำนาจรวมศูนย์ทุกอย่างไว้อยู่ในตัวเอง
ก็ไปใช้กลไกการบริหารราชการแผ่นดิน
ตามอำเภอใจ ขาดความซื่อสัตย์ไม่เสียสละไม่เห็นหัวของเพื่อนมนุษย์
ความเสียหายเกิดขึ้นอย่างร้ายแรง

ที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดขึ้น

ประโยชน์นี้ไม่ได้เป็นประโยชน์เพื่อชาติบ้านเมืองนะครับ
ถ้าความเห็นเป็นประโยชน์กับเขาเนี่ยเป็นประโยชน์เพื่อชาติบ้านเมือง

เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวพวกพ้อง
ใช้ความช่อฉน ทุจริตในการทำหน้าที่เพื่อให้ได้ประโยชน์
จริงอยู่ครับท่าน ท่านอาจจะบอกผมว่า ไปตรวจสอบเลยผมไม่เคยมีประวัติ
ไม่มีโครงการไหนที่ผมจะเรียกรับเงินเก็บประโยชน์ใด
แน่นอนครับ คนฉลาดอย่างท่านเนี่ยคงไม่ให้มีอย่างนั้นหรอกครับ
แต่คนเขารู้กันทั้งหมดทั่วประเทศครับว่ากลไกกันได้ประโยชน์มันอยู่ตรงไหนอย่างไรเอากองไว้ตรงไหน
ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพครับผมขอสไลด์ภาพเดิมครับ
ท่านประธานครับความเสียหายอย่างร้ายแรงที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะครับ
ภาษาบ้านบ้านพวกเราที่เราพูดกันเป็นข้อสรุปว่า ไม่โง่ก็โกงอะ มันเลยเกิดขึ้นอย่างนี้
ไม่โง่ก็โกง มันเกิดขึ้นอย่างนี้ แต่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่สองอย่างนี้ท่านประธานครับ มีสามอย่างฮะ
บ้าอำนาจใช้อำนาจอย่าง ไม่ระงับยับยั้งกับความเสียหายที่เกิดขึ้น
ท่านประธานที่เคารพ การที่รวบอำนาจมาเป็นของตนเองเนี่ยนะครับ ไม่ว่า จากคณะรัฐมนตรี โดยรวบมาจากกฎหมาย
ทั้งหมดสามสิบเอ็ดฉบับครั้งสุดท้ายนะครับคราวก่อนหน้านั้นสี่สิบกว่าฉบับครั้งสุดท้ายเหลือสามสิบเอ็ดฉบับ เป็นผอ.สบคศูนย์บริหารสถานการณ์ โรคระบาดโควิด เป็น

นะครับท่านประธานผู้นำฝ่ายค้านได้พูดไปแล้วผมจะไม่ลงรายละเอียด
เป็นผอแม้กระทั่งสบคกทม.
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดของกรุงเทพ พระมหานคร
ที่เป็นหน้าที่ของท่านผู้ว่าที่มาจากพี่น้องประชาชนปกตินะครับ
ถ้าเป็นปกติ นั่นคือการเลือกตั้งของเขา
ด้วยการที่รวบอำนาจมาอย่างนี้นะครับ
ยึดอำนาจจากคอรมอมาทั้งหมด
กลไกของมติคณะรัฐมนตรี ในการบริหารราชการแผ่น ในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับโควิดทั้งหมด
แต่ที่สำคัญครับท่านประธานครับขออีกขอสไลด์เนี่ยครับ
ที่ห้อยลงท้ายนะครับ คือเป็นนายก ออกข้อสั่งการครับ
ใช้ข้อสั่งการนายยกรัฐมนตรีเป็นกลไกในการบริหาร สถานการณ์
โควิด ขอสไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ
ตรงนี้ ผมเองอยากกราบเรียนท่านประธาน
ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วว่า เมื่อไร้ภูมิปัญญาแล้วเนี่ย
ไร้วิสัยทัศน์ไร้ภาวะผู้นำเนี่ยสิ่งที่ท่านทำคือออกข้อ
ข้อสั่งการ ออกข้อสั่งการ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมจะชี้ให้ท่านประธานเห็นตรงนี้ก็คือว่า
ผมไม่กล้าเรียกพลเอกประยุทธ์ จันโอชาว่าเป็นผู้นำประเทศไทยครับ
ผมไม่กล้าเรียกว่าผู้บริหารประเทศไทย
เพราะอะไรครับ เพราะเขาเป็นผู้แค่เป็นผู้สั่งการเท่านั้นเอง
เขาไม่ได้เป็นผู้บริหารครับ เขาไม่ได้เป็นผู้นำครับ
เพราะเขาไร้ภาวะผู้นำ โดยเฉพาะการบริหารสถานการณ์ที่วิกฤตอย่างนี้นะครับ
ท่านประธานครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำตรงข้ามกับวิธีการบริหารภาวะวิกฤตของคนในโลกนี้
เขาทำกันทั้งหมดที่เขาเรียกว่าผู้นำ สถานการณ์ภาวะวิกฤตอย่างนี้นะท่านประธานครับ
ปัญหามันซับซ้อน มันไม่เหมือนปัญหาปกติที่จะแก้ไขได้ตามปกติ
หลังคารั่วไปซ่อมหลังคาได้อันนี้ปัญหาปกติท่านประธานครับ
แต่ปัญหาในภาวะวิกฤตเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า adaptive
มันปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ย
วิธีแก้ปัญหามันจะไม่ตายตัวเขียนเป็นทฤษฎีก็ไม่ได้
ใช้เป็นบรรทัศน์ก็ไม่ได้ ท่านต้องมีกลไกที่จะรวบรวมเอาสรรพกำลังทุกอย่าง
ผู้คนทุกคนมาร่วมกันแก้ปัญหา
ตรงข้ามหมดครับรวบอำนาจไว้อยู่ที่ข้าแต่ผู้เดียว
ผมเลยเรียกพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นแค่ผู้สั่งการ
คนอื่นจะเรียกพระเด็จการผมไม่ว่านะครับ
เผด็จการไม่ใช่คำที่เลวร้ายครับเป็นระบอบการปกครองชนิดหนึ่ง
ท่านประธานครับ ก่อนที่จะข้ามสไลด์นี้ไปเนี่ย
ผมเน้นให้ท่านประธานเห็นครับ
เรื่องที่เลวร้ายที่สุดและก็เป็นปัญหามากที่สุด
แล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตศรัทธามากที่สุด
คือการสื่อสารของพลเอกประยุทธ์เองครับ
ในภาวะวิกฤตการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนมีความจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งครับ
แต่ผู้นำคนนี้สื่อสารมาเมื่อไหร่วงแตกครับ
ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเอ๊ะจะทำยังไงนี่
วงแตกทุกครั้งครับจนกระทั่งล่าสุดที่ work from home เนี่ย

เพราะถ้าพลเอกประยุทธ์จันโอชาสำนึกในสิ่งที่ตนเองมีนะครับ
การสื่อสารจากตัวผู้นำบอกเขาว่าเป้าหมายของการแก้ปัญหาโควิดตรงนี้อยู่ตรงไหน
เราจะเดินไปอย่างไร ให้เขามีความหวังดีครับ
ประเทศสิงคโปร์ครับท่านประธานครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาเลยครับ
นายกลีเซียนลุง ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำ ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำนะครับ
ไม่ใช่ผู้สั่งการที่มีการสื่อสารดีที่สุด
รองมาจากประเทศนิวซีแลนด์ ลีเซียนลุงบอกเลยครับ
ในปีนี้หรือปีต่อไปเราจะอยู่กับโควิดได้
ด้วยวิถีชีวิตแบบใหม่ เตรียมให้พี่น้องประชาชนคนของเขาทั้งหมด
ประยุทธ์เคยพูดไหมครับ ประยุทธ์เคยพูดไหมครับ
ลีเซียนลุงบอกว่าปีนี้ผมจะ ให้พี่น้องประชาชนทุกคน
มีวัคซีนเต็มแขนเต็มแขนจริงๆนะครับ
ฉีดซิโนแวคมาสองเข็มตีเป็นศูนย์ฉีดใหม่เลย
นี่คือวิสัยทัศน์ผู้นำครับเขากำหนดเป้าหมายนโยบายชัดเจน
ท่านประธานครับกลับไปสไลด์สื่อสารอีกสักนิดผมจะชี้ให้เห็น
ลีเซียงลุงนะครับ นอกจากเขาจะเป็นคนสื่อสารเอง
ซึ่งจำเป็นมากในภาวะวิกฤตถ้าผู้นำไม่พูดไม่มีใครเชื่อครับ
ลีเซียนลุงเขาจะพูดสั้นๆแค่นี้ครับ
หมายคืออะไรไปสู่เป้าหมายอย่างไรให้กำลังใจพี่น้องประชาชนเขา
เขาใช้คนอีกกลุ่มหนึ่งครับท่านประธานครับที่เขาเรียกว่า Task Force
ขับเคลื่อนในการสื่อสารซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
และได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ครับ
เป็นคนให้ข้อมูลข้อที่จริงในรายละเอียด
มันเลยเกิดความเชื่อมั่นนะครับท่านประธานครับ
พอเกิดความเชื่อมั่นเกิดความศรัทธาแล้วเนี่ย
ผู้นำย่อมรวบรวมสรรพกำลังทุกอย่างมาแก้ปัญหาได้
แต่ผู้นำคนนี้ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ทุนของผู้นำ ทุนที่สำคัญที่สุดของผู้นำ
คือความเชื่อมั่นครับท่านประธานครับ
ถ้าทุนเศรษฐกิจคือเม็ดเงินที่ท่านจะไปใช้
ผู้นำทุนสำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่น
วิกฤตศรัทธาของท่านเนี่ยนะครับ
มันทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่น

รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่มีความรู้ที่เฉพาะเขาให้มาสื่อสารกับพี่น้องประชาชน
แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
มอบหมายให้ โฆษกสบคโฆษกรัฐบาลทีมงานที่ออกมาสื่อสาร

แสดงความเห็นอกเห็นใจพี่น้องประชาชนขอโทษสักคำมีไหมครับ
ลีเซียนลุงเขาพูดประจำครับเพราะวิกฤตมันผิดพลาดได้
แสดงความเป็นมนุษย์นะครับอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะเขา

มีมีแต่โทษคนอื่นเพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยกาดตก

ตั้งกลุ่มบุคคลที่มีคุณลักษณะเหมาะสมสำหรับการปะทะ
เป็นเชื้อปะทุ มาปะทะกับพี่น้องประชาชน
ถ้าท่านประธานครับฝากไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าคิดได้นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะไปลดต้นทุนท่านลงไปอีกมากมายครับ

เพราะทุนของท่านคือศรัทธา
ท่านวัดดูดิศรัทธาท่านมีเท่าไหร่ขนาดนี้
ไปบอกกับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อว่า
ผมอยู่ด้วยความศรัทธาพี่น้องประชาชน

พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประยุทธ์ออกไปติดแฮชแท็กทั่วประเทศ
ท่านประธานครับสไลด์ต่อไปครับ
สิ่งที่ปรากฏขึ้นในท่านประธานครับ
ในสิ่งที่ ทีมงาน และภายใต้การสั่งการของพลเอกประยุทธ์
เพราะท่านเป็นผอสบค สื่อสารมา
เพื่อปกป้องคุ้มครองความมั่นคงความอยู่รอด
ของตัวพลเอกประยุทธ์และคณะลำตรีและรัฐบาล
โดยการกลบเกลื่อนสร้างภาพ

ตัวเลขรายงานที่ท่านประธานเห็นว่ามันลงมันลงมันลงเนี่ยนะครับ
มันเป็น มาตรการหนึ่งนะครับที่
ผลเอกประยุทธ์และพวกพ้องใช้บอกกับพี่น้องประชาชน
ที่ผมบอกว่าไม่ใช่ความจริง
การสื่อสารภาวะวิกฤตต้องบอกแต่ความจริงเท่านั้น
สร้างภาพไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้

ตรวจหาเชื้อน้อยๆเดี๋ยวผมมีภาพ กราฟให้ท่านประธานดูครับ
วินิจฉัยบอกว่าใครจะป่วยไม่ป่วยเนี่ย
เป็นผู้ป่วยที่เขาข่ายว่าจะเป็นโรค
รายงานผู้จัดเชื้อที่ท่านท่านประธานเห็นทุกวันทุกวันเนี่ย
มีการกดตัวเลขจัดการตัวเลขให้มันลดลง
โดยเฉพาะนะครับข้อสังเกตครับ

สิงหาคมเป็นต้นมาที่เรายื่นยติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตัวเลขลดลงอย่างสวยงามท่านประธานครับ

ภาพต่อไปครับ ภาพต่อไปครับ

นี่เป็นภาพรวมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหา
ลงเรื่อยครับดูวันที่สิบห้าสิบหกไล่ลงมาเนี่ยนะครับ

สิ่งที่ท่านเห็นคือตัวสองหมื่นนะครับ

แต่ไอ้สีเหลืองข้างบนนี่คือการตรวจครับ
การตรวจต่อวันท่านประธานดูตัวเลข
ไม่เคยเกิน หกหมื่นและขณะนี้เหลือ สี่หมื่น กว่าเองนะครับ
ประเทศอื่นเขาตรวจเป็นแสนเป็นล้าน
แต่ประเทศไทยกดตัวเลขไว้ที่ สี่หมื่นห้าหมื่น นี่ไงครับ
ถ้าท่านตรวจเจอล้านหนึ่งมันจะเจอเท่าไหร่

ในการระบาดของเชื้อเดลต้าเนี่ยนะฮะ
ฟ่าเนี่ยแปดเท่าท่านประธาน
เขาคาดการณ์เลย หกถึงแปด เท่า
เอาตัวเลขหกก็ได้ต่ำสุดคูณเข้าไปฮะ
ที่ท่านตรวจเจอเนี่ย ที่ป่วยอยู่เนี่ยเอาหกคูณเข้าไป
นั่นคือจำนวนคนติดเชื้อที่มีอยู่
ถ้าท่านตรวจทุกคนนะครับ

นี่คือภาพที่บ่งชี้ว่า
เมื่อคุณตรวจน้อยคุณก็ยังมาบอกว่า

หวังว่าอีกอาทิตย์เดียวหายหมดเลยเพราะลดวันละพันสองพัน
สิบวันก็สองหมื่นนะผู้ป่วยเป็นศูนย์เลย
โอ้สบายใจเป็นศูนย์แล้วฉันเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดในโลก

นี่คือ ทำให้ท่านประธานเห็นว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ

นี่ฮะนี่คือ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด
แล้วภาพอย่างนี้นี่คือความจริง
ความจริงคือตรวจน้อยย่อมเจอเชื้อน้อย

ในการที่จะรายงานผู้ป่วยนะครับ

นี่คือข้อสั่งการว่า
ตนเองหรือจากหมอจากพยาบาลก็แล้วแต่นะครับ
ไม่ให้นับเป็นผู้ป่วย

ถ้าเข้าเกณฑ์สามลักษณะนี้

บวกถือว่าเป็นโรคทันที
ซึ่งประเทศไทยเรายึดติดตรงนี้มาตลอด

ได้ไม่กี่เดือนเดือนเดียวนี่ท่านประธานครับ

มีอาการ มีอาการอาการแสดง
วินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิดครับ
สาม ไม่มีอาการเลยครับท่านประธานครับ
เป็นคนปกติเหมือนท่านประธานเหมือนผมนี่แหละ
ของสภาเราทำผมขอบคุณมากเลย
เป็นมาตรการความปลอดภัยครับกับสมาชิก
แยงเข้าไปปุ๊บบวกขึ้นมา

ไปตรวจสอบประวัติได้สัมผัสกับคนติดเชื้อมา
แต่ของไทยเราตัดสองอันนี้ทิ้งเลย
แม้กระทั่งมีอาการจะตายคาบ้านอยู่แล้วยังไม่วินิจฉัยครับ
เพื่ออะไรครับถ้าไม่มีการสั่งการจากผู้มีอำนาจเนี่ย
ไม่มีใครกล้าทำหรอกครับมันผิดจรรยาบรรณวิชาชีพ
ผมเองเป็นแพทย์ครับ ผมพูดด้วยความรันทดหดหูใจเช่นกัน
ถ้าสิ่งต่างเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพื่อไปละเมิด จรรยาบรรณวิชาชีพของพวกเรา
ท่านประธานที่เคารพครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ
นี่ครับท่านประธาน ผลพวงจากที่ผมนำเรียนท่านประธานไปเมื่อตอนต้นว่า
ข้อสั่งการของนายยกรัฐมนตรีที่ผมต้องเน้นเพราะอะไรครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าเนื้อหาที่ผมจะกล่าวหาเอาพลเอกประยุทธ์เข้าคุกเนี่ย
นี่ฮะ ข้อสั่งการนี่แหละครับท่าน
พอรวบอำนาจนะครับเสพติดอำนาจแล้วเนี่ย
ออกข้อสั่งการในการบริหารราชการแผ่นดินเป็นนายกรัฐมนตรีที่ออกข้อสั่งการมากที่สุดในโลกครับ
ทุกการประชุมที่ตัวเองเป็นประธานอยู่

ข้อสั่งการปุ๊บเนี่ย และที่สำคัญท่านประธานครับ
บรรทัศน์ที่สองบรรทัศน์ที่สามนี่จำเป็นครับ
ถ้าในที่ประชุมคอลโมเนี่ยแน่นอนครับ
ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและกิจการที่รองรับ
เลขาคณะมตรีเป็นผู้กำกับดูแลนำสู่ปฏิบัติครับ
ติดตามตรวจสอบได้ แต่ถ้าออกจากสบค.
ออกจากสบสเนี่ย ไม่มีครับ ไม่มีใครที่มีอำนาจหน้าที่รองรับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาตั้งโคศกรัฐบาลไปติดตามกำกับดูแล
สุดท้ายครับ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา
ปลดโฆษกรัฐบาล พวกเราเสียใจครับ
ถ้าการอภิปรายไม่วงใจของพวกเราเนี่ยทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นึกขึ้นได้ ว่าคุณเองไม่รับผิดชอบผมปลดคุณนะ
จะเป็นคำตอบที่มาตอบผมผมรู้ เขาปลดไปแล้วนี่

พอออกมาอย่างนี้ครับมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยล้มเหลวล้มเหลวเสียหายอย่างร้ายแรง
ตายเป็นใบไม้ร่วง เศรษฐกิจพังย่อยยับ สภาเราจะประชุม ไม่ประชุม
มีความกังวลและลำบากมาก ท่านประธานครับนี่ไง นี่คือผลของข้อสั่งการ
สไลด์ต่อไปครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมเอง

หลงในอำนาจ

ประยุทธ์จันโอชาเมื่อปี สองพันสี่สิบเก้า ครับ
อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ผมชี้ให้เห็นว่า

ในอำนาจเสพติดอำนาจ

ปีสี่เก้าพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นผบ.

มีส่วนร่วมในการทำรัฐประหารในครั้งนั้น

ลำนูนชั่วคราวสี่เก้าเว้นมาทำลำนูนปีห้าศูนย์ก็เขียนบท

ชั่วคราวห้าเจ็ดเว้นอำนาจหมด
องค์รัฐาธิปัตย์ไม่ต้องรับผิดชอบ

และคณะคอสชไม่มีความผิดใด

ไม่มีรัฐบุญฉบับไหนนะครับ
ไปรองรับเพราะคุณยกเลิกลำนูนปี

อายุความยังไม่หมดนะครับ

ผมขอใช้ถ้อยคำแบบสุภาพนะฮะ
ไม่สามารถกลับเอามาใช้ได้

ภาพต่อไปครับท่านประธาน

รวมศูนย์อำนาจรวบอำนาจไปหมด
เลขาพักของท่านเองเลยแหละครับ
เป็นคนบอกนี่คือหลักฐาน

เลขาพักรัฐมนตรีร่วมคณะท่านนะครับ

มันถึงขนาดนั้นเลยท่านประธานครับ
ถึงว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้รับการดูแลเยียวยา

สิ่งที่เลวร้ายมากๆก็คือ
อำนาจสูงสุดในการบริหารราชการแผ่นดิน

ภายใต้หลักการบริหารร่วมกันรับผิดชอบร่วมกัน

ชุดนี้ชุดที่ท่านอยู่นะครับ

ไม่มีโอกาสที่จะออกมาตรการนโยบาย
จากคอรมอด้วยตนเองเลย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

หมอรักษาโรคมันเลยมีแต่ตายกับตายป่วยป่วยป่วยตายตายตายตาย

ผมเคารพท่านประธานมากและเตือนท่านประธานด้วยความเคารพ
ท่านต้องอย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวนะ
มันไม่สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเลยเป็นที่สงสัยครับว่าเอ๊ะ
แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยวางโครงสร้างการบริหารงานอย่างนี้เพื่ออะไร
ทำไมประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินภายใต้พรกรฉุกเฉิน
และเอาคนที่เป็นทหารฝ่ายความมั่นคงนี่นะครับ
มาดูแลความมั่นคงด้านสุขภาพ
กันม็อบหรือเปล่า ต้องการรักษาอำนาจตัวเองไหม
เป็นคำถามทั้งหมดท่านประธานครับนี่คือความเคลือบแคลงสงสัยของพี่น้องประชาชน
แต่เขาไม่ต้องการคำตอบแล้วครับไม่ต้องอธิบายด้วยเขารู้เลย
นี่ใช่เลย ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมาไม่เคยยกเลิก
ทั้งทั้งที่มีอยู่ช่วงหนึ่งสถานการณ์เงียบสงบ
ท่านก็ยังใช้อยู่ เพื่อคุมม็อบ
เพื่อรักษาความมั่นคงของท่านให้อยู่ในอำนาจให้ได้
นั่นครับนี่ไงครับที่ท่านพลเอกประยุทธ์ทำ
ไม่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อคุมโรคนะครับ

สิ่งที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานนะครับ

เป็นสิ่งที่เขารู้อยู่แก่ใจ
เมื่อกี้ผมบอกเขาไร้ภูมิปัญญานะครับ
ไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะบริหารจัดการ
แต่เขาเห็นเขารู้อยู่แก่ใจว่า
สถานการณ์โรคมันเป็นอย่างนี้มีการรายงานทุกครั้งครับ

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเสียหาย
จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะครับ
คุณจะปล่อยปะละเลย
มิได้และที่สำคัญท่านประธานครับ
ผมกลับมาข้อสั่งการนิดเดียวนะท่านประธาน

เอาทหารมารักษาโรค
กล่าวหาท่านว่าปล่อยประละเลย
เป็นคดีเป็นความสุดท้ายก็ใช้กลไก
ทำให้ท่านต้องอยู่ประเทศนี้ไม่ได้ กลัวครับท่านประธานเนี่ย กลัวว่าฉันจะโดน
มั่งหลังจากฉันลงจากตำแหน่งแล้ว เฮ้ยคิดอย่างฉลาดกูแปะข้อสั่งการ
ทุกครั้งที่มีการประชุม แม้ไม่สอดคล้องกับมติที่ประชุมหรือ
มติคอรมอก็แปะไว้แปะแปะแปะแปะแปะ เพื่อบอกว่าถ้าถูกฟ้องจะได้
เอานี้มายืนยันได้ว่าผมไม่เคยปล่อยปะละเลยครับ
ผมมีข้อสั่งการทุกครั้ง เอาเอกสารมาแสดงให้กับศาล
ท่านประธานครับ คิดได้ครับใช่เลยฮะ แต่ ผมจะใช้ข้อสั่งการนี่แหละครับ
ท่านประธานบวกกับสิ่งที่ท่านรู้อยู่แก่ใจนั่นแหละครับ

ท่านประธานครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า
เล็งเห็นผลฮะ รู้อยู่แก่ใจจิตวิญญาณเนี่ยใคร
ใครก็รู้ว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้จะเกิดอย่างนี้
แม้ท่านไม่ประสงค์ผลแต่ท่านเล็งเห็นผลปฏิเสธไม่ได้
สไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับ
สิ่งที่ท่านรวบรวมมารวบอำนาจมามาทำการบริหารจัดการ
นี่ไงภาพของความล้มเหลวที่เกิดขึ้น
ภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับ
นี่ ท่านเคยเห็นไหมครับเนี่ยท่านเห็นท่านน้ำตาซึมไหมครับ
ผม รู้สึกเสียใจเสียใจด้วยนะเสียใจก็แล้วกัน
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมร้องไห้สามตลบนะฮะ
แค่ผมเห็นเพื่อนมนุษย์ถูกทุบหัวเนี่ยผมยังต้องปิดตา

เอากระสุนยิงตาเขานะครับท่าน
เป็นภาพสะท้อนของความ ล้มเหลวความผิดพลาดเสียหายอย่างร้ายแรงจาก
มือของท่าน ถ้าท่านรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะเกิดท่านกลับ
ปล่อยปละละเลย ภาพต่อไปครับ
ท่านประธานที่เคารพ นี่ครับ รวบรวมทุกอย่างที่เกิดขึ้นมา
ภายในหนึ่งปีที่ผ่านมา ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจารึก
ประวัติศาสตร์ครับ การปิดแคมป์คนงาน ใจดำอำมหิตมาก
ครับ วันที่ยี่สิบห้าผมจำได้ ท่านมีการประชุมสบ
ของท่านมีอาจารย์ที่ปรึกษาซึ่งเป็นอาจารย์ของผม จาก
คณะแพทยศาสตร์หลายๆที่ผมลูกศิษย์ศิริราชครับ ผมจบศิริราช
วันนั้นผมหดหู่มาก หดหู่สองเรื่องครับวันที่
ยี่สิบห้า เพราะท่านมาประกาศเรื่องของจะปิดแคมป์คนงาน
และท่านก็มาชูสองนิ้ว V Victory Vaccination เล่น
ตลก คนที่ยืนอยู่ข้างหลังหัวเราะกันคลืนผม
สารอาจารย์ผมมากครับที่ยืนอยู่ข้างหลังจำเป็นต้อง
หัวเราะแม้จะอยู่ใน ผ้าแมสที่ปิดปากท่าน ยังดีนะครับ
ที่มีผ้าแมสปิดปากก็ยังเห็นอากับกิริยา ไม่ชัดแจ้ง
นัก แต่เห็นความขำและหัวเราะอยู่ในแววตา สงสารอาจารย์
ผมมากเลย เกียรติคุณ เกียรติยศศักดิ์ศรีที่ทำมาเนี่ย
ศูนย์สิ้นครับ มาเป็นที่ปรึกษาให้ท่าน มาคอยเป็นผลแลบ
ให้ท่านในการวินิจฉัยแล้วก็ท่านก็สั่งยาแต่ท่านหารู้
ไหมว่าองค์ความรู้ที่อาจารย์ของผมทำให้ท่านเนี่ย ท่านเอา
ไปใช้ไม่ถูกที่ถูกทางผิดทิศผิดทางหมดยี่สิบแปดไง
ครับ เมื่อตีหนึ่งท่านประกาศปึ้งเนี่ยคนหนีหมดแล้ว เป็น
นโยบายกระจายเชื้อเพื่อชาติครับ ไม่มีใครทำครับ
มีแต่ผลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยทำ จะได้มีความ
เสมอหน้า ทั่วเท่าเทียมกัน ท่านลดความเหลื่อมล้ำได้ดีมากครับท่าน ไม่
เคยเห็นใครแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ดีเท่ากับท่าน จาก
หกจังหวัดเป็นสิบสามจังหวัดเป็นยี่สิบเก้าจังหวัด จังหวัดน่าน
บ้านผมไม่มีเหลือ ครั้งแรกเนี่ยไข่แตกเนี่ย แค่คนเดียว
คือใครแตกนะทุกคนเสียอกเสียใจฮะพยายามป้องกัน
เมือง แต่ตอนนี้นะไม่มีกำแพงแล้วครับ ไม่มีกำแพง
ครับไม่รู้จะป้องกันยังไง ติดเชื้อกันทั่วหน้าโดยเฉพาะเชื้อเดลต้า สายพันธุ์ที่มาจากอินเดีย นี่ครับท่านประธานครับ การปิดแคมป์คนงาน
ต่อไปครับ ที่ตัวเลขนี้ผมไม่ได้เอามาในปัจจุบันนะฮะ เกิดหลังจาก
ที่ท่านสั่งปิดแคมป์คนงานหนึ่งเดือนฮะดูสิฮะเนี่ย ตัว
เลขที่พุ่งไปต่างจังหวัดเนี่ย ยกกระโดดขึ้นอย่างนี้นะครับ
และที่สำคัญนะเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ท่านดูครับว่ามัน
มีข้อสั่งการเป็นนโยบายนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ เขียน
ไว้อย่างเนิ่นตั้งแต่ปีหกสามนะครับกระจายให้ต่าง
จังหวัดได้ตั้งศูนย์ กักกันผู้ติดเชื้อเพื่อกระจายราย

ท่านดูท่านเขียนมันได้ไง ผมเข้าใจครับท่านอาจมีเจตนา
บอกว่ากรณีที่มันเข้ามาจากจังหวัดนี้ให้กักตัวนี้อย่า
เข้ากรุงเทพเป็นการกระจายรายได้
ถ้าท่านจะใช้การกักตันตัวผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเพื่อ
หารายได้นั่นผมว่าท่านคิดอยู่บนพื้นฐานของจิตใจ

เขากักกันตัวให้ท่านนะครับท่านต้องชดเชยเยียวยา
เขาต้องจ่ายเขาแทนพี่น้องประชาชน สไลด์ต่อไปครับ
นี่ครับ ผมอ่านย้ำให้ประธานฟังเลยฮะ ให้หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องพิจารณาจัดหาสถานที่กักกันตามที่ทาง
ราชการกำหนดคือ state quarantine ในพื้นที่จังหวัด
ต่างให้เพียงพอแทนการกักกันตัวเฉพาะในพื้นที่
กรุงเทพมหานคร เพื่อประโยชน์ด้านกระจายรายได้ ผมไม่ได้
พูดเองนะครับนี่นี่นี่ฮะนี่ วันที่ยี่สิบแปดกันยาตึก
สันติไมตรีการประชุมกรรมการบริหารท่านเป็นประธาน
กรรมการบริหารสบคแต่ท่านเป็นผอสบค ถ้ามีกรรมการท่าน
จะนั่งเป็นประธาน และอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติ
ตามมาตรการด้านการแพทย์การสาธารณสุข ท่านไปพิจารณาดู
ครับท่านสั่งการอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร ท่านกระจายผู้
ติดเชื้อโดยไม่มีแผนการงานรองรับเลย
นั่นคือท่านเอาเชื้อไปปล่อยไปแพร่ให้กับพี่น้องประชาชน

ท่านไปลงโทษเด็กสี่เดือนที่ต้องพลากจากอกแม่เขา
ขณะที่กำลังกินนมแม่อยู่เนี่ย
เพื่อส่งให้หมอเนี่ยท่านทำได้ยังไง
พลเอกประยุทธ์จันโอชาท่านมีน้ำตาบ้างหรือเปล่า
จริงผมไม่อยากอภิปรายเลยในการอภิปรายครั้งนี้
เพราะมันเป็นสิ่งที่เศร้าที่สุดในชีวิตผม
ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากพี่น้องประชาชนนะ

ท่านประธานครับ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์และอนุทินทำเนี่ย
จากการรวบศูนย์อำนาจของท่านเองเนี่ย แล้วกำหนดมาตรการต่างๆที่ออกมานะครับ
มันก่อเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมา แอบแฝงด้วยผลประโยชน์ทางการเมือง
เป็นวาระซ่อนเล้นทางการเมือง สมาชิกหลายท่านพูดไปแล้วเรื่องนี้
ทำไมอะท่านประธานครับ ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ออกมาแน่นอนครับเหตุเนี่ย
ผมกล่าวหาท่านว่าท่านแสวงผลประโยชน์ทางการเมืองแต่ระบบที่ท่านเองวางไว้ก็ไม่ได้รองรับ
ระบบบริการสาธารณสุขในเขตเมือง โดยเฉพาะเขตเมืองใหญ่ในกทมเนี่ย
เป็นระบบที่แย่ที่สุดนะท่านประธานครับ
ส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค ไม่ถึงสิบคะแนนครับ
ขณะที่การรักษาพยาบาลได้เก้าสิบคะแนน
การฟื้นฟูสภาพ ก็ อาจจะสูงมาหน่อย อาจจะสี่ห้าสิบคะแนน
แต่ระบบการเฝ้าระวังป้องกันโรคแทบจะเป็นศูนย์ในกรุงเทพพระมหานคร
มันเลยสร้างโอกาสให้กับท่านที่แสวงหาผลประโยชน์ทางการ
ผมไม่เข้าใจครับ

ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
ตอนแรกผมฟังแล้วผมดีใจนะโอ้รัฐมนตรีท่านมีวิสัยทัศน์นะ
ดูแลเฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกที่เป็นคนขับรถอะไรที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ผู้ว่ากรทมเปิดยี่สิบห้าศูนย์
รัฐมนตรีแรงงานเปิดศูนย์ประกันสังคมฉีด

ไม่ใช่อะไรครับไม่มีวัคซีนให้ฉีด
แต่ทำไมมีวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ
สุพรรณบุรีอายุทยา นครปฐมราชบุรี

ท่านเองไม่คำนึงถึงชีวิตความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
ท่านใช้แม้กระทั่งว่าถ้าฉันทำในนามฉันเนี่ยฉันจะได้คะแนน

ท่านปล่อยให้คนในกำกับดูแลท่านคิดเรื่องนี้ได้ยังไง

กลางบางซื่อท่านเห็นไหมอะ

ท่านประธานครับ ดูภาพต่อไปครับ
มันไม่น่าเชื่อครับ โอกาสย่อมมี
ให้กับคนที่คิดว่าตัวเองชาญฉลาดอยู่ตลอดเวลา
หากินบนความเดือดร้อนขายคิว

เดือดร้อนขนาดนี้ยังเอากันได้เหรอฮะ
หมายถึงเอาสินทรัพย์เขานะครับท่านประธาน
ทำได้ลงคอครับมีความเป็นมนุษย์ไหมเนี่ย

ผมไม่โทษท่านว่ามันเกิดขึ้นเพราะมีคนเป็นมิจฉาชีพ

แต่การที่ท่านเปิดโอกาสสถานที่อย่างนั้น
มันยั่วยวนเชื้อชวนให้เขามาทำอย่างนั้น
ถ้าท่านไม่ทำมันไม่เกิดขึ้นปฏิเสธคนรับผิดชอบไม่ได้ครับ
ท่านประธานครับ เศร้าไหมครับ เศร้ามาก
ที่สำคัญเนี่ยมาแออัดยัดเยียดขอภาพต่อไปครับ
ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องที่ผมบอกว่าผมจะมี
เรื่องที่จะเอาพลเอกประยุทธ์เข้าคุกเนี่ย

ตรงนี้เป็นแหล่งแพร่
พาพ่อพาแม่ไปฉีด วัคซีนกลับมาติดที่บ้านยกครัว
ผมก็เพิ่งเข้าใจอ๋อที่ศูนย์กลางบางซื่อนี่เขามีการให้วัคซีนแบบใหม่
เอาเชื้อธรรมชาติให้เลยคุณมีภูมิคุ้มกันแน่นอน

ถ้าไม่คิดก็คือความไม่ฉลาด
ที่ภาษาบ้านเรียกความโง่ฮะ เขา
นี่ฮะแพร่เชื้อยกบ้านนะท่านประธาน
มีภาพอย่างนี้เผยแพร่ในสื่อมวลชน
รัฐมนตรีเจ้าสังกัดที่รับผิดชอบอ๋อใช้มุมกล้อง
ดูในสื่อออนไลน์เนี่ยเขาบอกมุมกล้อง

อ่างงองู คำนี้พูดในสภาได้นะครับ
เพราะไม่ได้หมายถึงใครมุมกล้องพ่อง
พี่น้องเขาระบายอย่างนี้ท่านเองครับได้แค่ระบายแค่นี้ในความ
อัดอั้นความคับแค้น เพราะเขาเป็นเหยื่อที่พ่อเขาติด

ภาพต่อไปเลยครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
จากที่ผมปูมาให้ท่านประธานได้เห็นนี่นะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมบอกกับท่านประธานว่า
ผม และคณะพักเพื่อไทย หลังจากอภิปรายเสร็จแล้วเนี่ย
เราจะมีคำร้องยื่นปปชทันทีเพื่อจะเอาท่านเข้าคุกในสิ่งที่ท่านกระทำขึ้น
เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นขณะนี้คือ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาและอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
ไม่สุจริต มีพฤติการช่อฉน ทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกฎหมายมติครมและที่สำคัญ
ข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอง
ไม่ปฏิบัติตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่สองมีนาครับ
ไม่ปฏิบัติตามหรือละเว้นการปฏิบัติข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาครับ
ท่านมีข้อสั่งการอย่างชัดแจ้ง
ภูมิใจมากออกมาอย่างนี้นะครับยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย
ประชาชนที่ประสงค์ฉีดวัคซีนทุกคนต้องได้ฉีด
ขัดรัฐธรรมนูญครับ การทำหน้าที่ของท่านจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเจ็ด ชัดเจน

วัคซีนท่านเองก็ ต้องให้เขาจ่าย
และที่สำคัญครับมีมติคณะรัฐมนตรีมีความชัดเจน
ถึงขนาดที่ต้องเข้าโคแวคแต่ท่านไม่เข้า
ท่านประธานครับนี่คือข้อกล่าวหาของผม
ที่จะเอาพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ
ท่านประธานครับ สไลด์ต่อไปครับ
มติคณะมนตรีเมื่อวันที่สองมีนาอันนี้คือ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องการเน้นให้ท่านประธาน
แล้วก็ที่เพื่อนสมาชิกในสภาแห่งนี้ได้เห็นครับ
ถ้ามติคณะรัฐมนตรีตรงนี้ได้รับการปฏิบัตินำสู่การปฏิบัติ
สิ่งที่ผมและพวกเรายืนขึ้นไว้อะไรจะไม่เกิดขึ้นครับ
จะไม่มีพื้นที่สีแดงเข้มพื้นที่สีแดง แดงแดงแดง
และก็น้ำตาล นี่ครับ ข้อสั่งการของ ไม่ใช่ข้อสั่งการ
ขอโทษครับมติคณะรัฐมนตรีครับซึ่งถือเป็นสิ่งที่ต้องยึดถือปฏิบัติ
คณะรัฐมนตรีมี เมื่อวันที่สองมีนาครับรับทราบและอนุมัติตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ
ทั้งนี้ให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการเร่งดำเนินการ
นะท่านประธานขีดเส้นใต้นะ นี่คอรมอนะครับ องค์กรบริหารสูงสุดของประเทศนี้
เร่งดำเนินการตามแผนกลยุทธ์บริหารจัดการ ให้วัคซีนมีแผนชัด
ที่ผมบอกท่านประธานนะครับ อาจารย์พวกผมเนี่ยอาจารย์ของผม
ท่านให้ไม่หมดแล้วทำให้หมดแล้วคอรมอไม่ต้องทำ
กำกับติดตามดำเนินการที่เกี่ยวข้องให้อย่างโปร่งใส
โปร่งใส แล้วแล้วใครซื้อซีโนแวคน่ะซื้อจากไหนน่ะ
ทำไมแอสตราไม่มาโมเดอร์นาทำไมอะจองไปแล้วเนี่ยคืนเงินเนี่ย
โปร่งใส ที่สำคัญทั่วถึงและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ท่านประธาน สิ่งเหล่านี้ถ้านำสู่การปฏิบัติ
มันจะไม่เกิดภาพเหล่านี้เกิดขึ้นแต่ พลเอกประยุทธ์ ในครม.
ไม่ได้ติดตามกำกับดูแล ให้ สิ่งที่รัฐมนตรีได้
คณะรัฐมนตรีได้อนุมัตินำสู่การปฏิบัติ
อนุทินชาญวิรกุลมีหน้าที่รับไปโดยตรง
เพื่อจะให้กระทรวงปฏิบัติก็ไม่ได้ทำนี่ครับ ละเว้น
การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ หนึ่งห้าเจ็ดไหมท่านประธาน
นี่ยังโชคดีนะครับยังไม่สอดว่าละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะครับ
นี่ไม่มีทุจริตเข้า ไม่ชอบ แต่ผมจะมีรายละเอียดให้ท่านประธานครับ
ลักษณะอย่างนี้เลยครับสั่งเองทำเองพูดเอง
แต่ไม่ทำกลับไปกลับมาเขาเรียกว่ากลืนน้ำลาย
แต่ที่สำคัญถุยขึ้นไปข้างท้องฟ้าแล้วตกมากลืนใหม่
ทำตรงข้ามหมดครับ ท่านประธานครับขอสไลด์ต่อไปครับ

ไม่ทำตามข้อสั่งการที่ตัวเองสั่งออกมา เร่งรัดดำเนินการตามแผนกระจายวัคซีน
ให้เหมาะสมและไม่เป็นการเลือกปฏิบัติ ทำไหมครับท่านประธานครับ
ชัดขัดไม่ได้บัตรเลย กระจายวัคซีนมีปัญหา
ไม่ว่าจะเป็นล็อตไหนอย่างไรมีปัญหามาก
แม้กระทั่งกระจายขนาดกลุ่มเป้าหมายทางการแพทย์การสาธารณสุข
วัคซีนบริจาคหนึ่งล้านห้าแสนโดสนี่นะครับ
ต้องใช้กระบวนการการด่าครับ
ด่าบริหารด้วยคำด่า
ถึงจะมาปรับกระบวนการการกระจายวัคซีนที่อ๋อเป็นธรรม

แล้วเราจะมีนายกไว้ทำไมท่านประธานครับ
ประเทศไทยเราตั้งชื่อว่าเราเรามีนายกรัฐมนตรีชื่อว่า
นายพลังด่าดีไหมครับ

ของตัวเองกลับไม่ทำแล้วจะไม่ให้ผมบอกว่า
ท่านผิดพลาดบกพร่องปล่อยปะละเลย
ได้อย่างไรและที่สำคัญครับมีส่อทุจริต
เพื่อนผม สมาชิกผมเลขาพรรคผมได้พูดไปเรียบร้อยแล้ว

สไลด์นี้เนี่ย โดย
กระทรวงสาธารณสุขและก็ศิริราช
สถาบันของผมเองนะ ออกมารับรองให้ท่าน
วัคซีนที่ให้ฉีดเนี่ยต้องได้ฉีดนะครับประสงค์จะได้ฉีดต้องได้ฉีด
ได้รับความเคารพยกย่องนับถือจากลูกศิษย์ลูกหาจากประชาชนทั่วไป
จัญญาบันวิชาชีพแพทย์นะครับสิ่งที่เป็นเกาะกำบังเขาคือ
ทำบนพื้นฐานของเห็นประโยชน์เพื่อนมนุษย์เป็นกิจหนึ่งเพื่อนมนุษย์เป็นกิจหนึ่ง
ทำหน้าที่ในการดูแลรักษาคนไข้
เขาเลยได้รับการยกย่องเชื่อถือศรัทธาจากพี่น้องประชาชนมาก
การให้บริการผู้ป่วยท่านประธานครับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือความคาดหวังครับ
ฉันเป็นไข้ฉันปวดท้อง ทำไมไม่เอาฉันเข้าห้องฉุกเฉิน

ระหว่างผู้ให้บริการหมอกับพยาบาลต้องแบกหน้าปะทะกับญาติตลอด
แต่ด้วยความเคารพ ความน่าเชื่อถือมันเป็นเกาะกำบังเหมือนตรงนี้นะครับ
แต่พลเอกประยุทธ์จันโอชาอนุทินชาญวิรกุลมาทำลายฉากกั้นตรงนี้พังหมดครับ
อาจารย์ผมเนี่ยสงสารมาก ในโซเชียลนะครับ
บอกว่าให้เชื่อหมอใช่ไหมครับ
ให้เชื่อหมอดิเขาบอกว่าเชื่อหมอกับเชื่อหมาก็เหมือนกันแล้ววะ
อาจารย์ผมถูกหมิ่นเกียรติถึงขนาดนั้นนะครับเพราะอะไรครับ
ท่านจำได้ไหมครับวัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่มีและฉีดเร็วที่สุด
เอาอาจารย์จากโรงเรียนแพทย์มาสามท่านท่านก็พูดในเชิงวิชาการ

ผมไป เปิดคลิปอัดคลิปกระจายแพร่กระจายทุกคนยอมมาฉีด
เพราะเชื่อมั่นอย่างน้อยหมอรับรองถ้าเป็นอะไร

โดยเฉพาะช่วงต้นเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเนี่ย

แต่เวลาท่านเอามาสื่อสารเนี่ย
ท่านเอาคำพูดสุดท้ายมา
วัคซีนที่ดีที่สุดคือวัคซีนที่มีและฉีดได้เร็วที่สุด

เกิดการบริหารจัดการโดยอาจารย์โรงเรียนแพทย์
เท่าที่มีข้อมูลการศึกษาท่านก็มาช่วยบอกให้
เปลี่ยนสูตรเพื่อรักษาซีโนแวคของท่าน

มีภูมิคุ้มกันดีนะปกป้องสายพันธุเดลต้าได้

แต่สิ่งที่มีข้อคัดค้านด้วยแพทย์ด้วยกันเองครับผมเป็นแพทย์
เขาบอกว่าถ้าท่านคิดสูตรอย่างนั้นนะในมุมของเขาเอง
ฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญดูแลตรงนี้เนี่ย
เขาเสนอว่าดีที่สุดคือนี่ไงฮะ ซีโนแวค
ผมขออนุญาตท่านประธานวิปแล้วนะครับท่านประธานครับที่จะใช้เวลาเพราะผมเหลืออีก พอสมควรฮะ
เปลี่ยนเพื่อรักษา หน้าท่าน เปลี่ยนเพื่อรักษาสิ่งที่ท่านไปตกลงเจรจากันไว้
ก็เป็นไปตามนี้อาจารย์เขาใช้ข้อมูลทางวิชาการเท่าที่เขามีอย่างจำกัด
สไลด์ต่อไปฮะ
ผมต้องยกคนนี้ครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านท่านให้เหตุผลชัดเจนนะ
ไอ้ภูมิคุ้มกันที่มันเกิดขึ้นมันเป็นภูมิคุ้มกันรวมไม่ใช่ภูมิกันเฉพาะ
ก็ฉีดสองเข็มไปเลยแต่จบนะ
สั่งมาเท่าไหร่จบนะ เดี๋ยวผมมีสไลด์ท่านดู
ไม่งั้นจะศูนย์เปล่าอย่างผมต้องกลับเรียนท่านประธานครับ
พวกเราที่ฉีดครบแล้วเนี่ยเดือนนี้นะครับเดือนนี้หรือเดือนกันยานี้
ท่านควรจะต้องฉีดให้พวกเราแล้วนะครับมีนโยบาย
มีนโยบายกับทุกคนนะไม่ชอบเพราะพวกเรานะ
เอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งก่อนเหลือเท่าไหร่มาฉีดให้สส เข็มที่สาม สไลด์ต่อไปครับ จงใจ มีคนไปฟ้องท่านแล้วผมไม่ลงรายละเอียด
ฟ้องฐานทุจริตด้วยนะครับ ฟ้องศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางด้วย
ท่านทำให้เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งที่เขามีสิทธิ์ตามบทบรรยัติรัฐมนุน
และเป็นหน้าที่ของท่านด้วยครับที่จะต้องทำให้เขา

นี่ไง แม้แต่ต้องเอาสตางค์ไปซื้อยาฟ้าทลายโจรเนี่ย
เพราะเขาไม่มีวัคซีนเขาไม่มียาตัวอื่นควักกระเป๋าตัวเองเพื่อมารักษาตัวเอง
เขาสูญเสียนะครับไม่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูลเลย
ภายใต้การดูแลของท่าน
สไลด์ต่อไปครับ ท่านประธานครับนี่ไงฮะ
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ไม่เว้นมาช่วยกันหมด
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่
เอกราชจะไม่ให้ใคร
สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระเดิมประเทศชาติไทยทวีวิชัยชโย

คุณจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ

ท่านประธานครับ นี่คือข้อกล่าวหา

พลเอกประยุทธ์จันโอชาปล่อยปะละเลย
ไม่ปฏิบัติตามมติคณะมนตรีอนุทินชาญวิรากุล
ไม่นำเอามติคณะรัฐมนตรีนำสู่การปฏิบัติ

ออกไปก่อนที่ศาลจะตัดสินก็น่าจะดีนะนี่
แค่น้ำจิ้มนะครับข้อหาแรก

อันนี้ผมไม่พูดถึงแล้วพูดแล้วน้ำตาซึมท่านประธาน

มีมติ มีข้อสั่งการ
และเป็นนโยบายของตัวเองด้วยว่า
วัคซีนให้เป็นสินค้าสาธารณะ
Public Goods เป็นสินค้าสาธารณะ

ทั้งที่วัคซีนเป็นสินค้าที่ภาคเอกชนสามารถ
แข่งขันผลิตได้แข่งขันกันในตลาดได้

เพื่อคุ้มครองป้องกันพี่น้องประชาชนในแต่ประเทศ

แต่ไม่ได้ห้ามว่ารัฐเองต้องจัดหาเองซื้อเอง
ประชาชนเอกชนคนทั่วไปซื้อผ่านรัฐได้

แต่ท่านเห็นว่าวัคซีนมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวน
จะทำโอกาสสร้างรายได้มหาศาลกับท่านไงครับ

วัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะรัฐเท่านั้นที่จัดหาจัดซื้อได้
เอกชนแป๊กหมดครับทำไม่ได้
สุดท้ายหน่วยงานรัฐที่เห็นทนเห็นสภาพที่พี่น้องประชาชนขาดโอกาสไม่ไหว
ราชวิไลจุฬาภรณ์ใช้กฎหมายของตัวเองประกาศเลย
นำเข้าวัคซีนได้ธรรมศาสตร์ตามมา
ผมเรียกร้องเลยครับมหาลัยของรัฐที่มีบทบาททางด้านการแพทย์การสาธารณสุขเนี่ย
ท่านใช้กฎหมายของท่านเนี่ยท่านเป็นมหาลัยภายในกำกับอยู่แล้วมีกฎหมาย
ให้ออกข้อบังคับข้อกำหนดได้ทำเลยครับ
ไม่ต้องไปสนใจว่าพลเอกประยุทธ์จะทำยังไงท่านช่วยตัวเองเลยครับ
คืออนุมัติเป็นการทั่วไปและไม่ต้องเป็นฉุกเฉิน
นำเข้ามา มาแจกมาซื้อมาขายกันได้เลยครับ
บอกว่าประสิทธิภาพมันต่างกันหาว่าพวกผมด้อยค่าวัคซีน
ไม่เคยมีคำพูดออกจากพวกผมนะครับว่าด้อยค่า ยังรณรงค์ให้ไม่ฉีดด้วยซ้ำ
แต่พวกคุณนั่นแหละที่เป็นคนพูดเอง เพื่อปกป้องตัวคุณเอง
ท่านประธานครับ ดูสไลด์ต่อไปครับ
อันนี้และเมื่อกี้ ล้วนมีวัตถุประสงค์เดียวกันครับ
พยายามกีดกันพยายามขวางกั้นปิดกั้น

เข้าสู่ประเทศไทยเป็นการจงใจช่อฉน
เพื่อให้ได้ตัวเองได้ประโยชน์จากวัคซีนที่ตัวเองคิดว่าเป็นวัคซีนของตนเอง
ทั้งที่บริษัทในประเทศไทยเป็นบริษัทรับจ้างผลิตเท่านั้น
กะว่าจะส่งออก หรือมีแอบแฝงว่า
ปิดกั้นพวกนี้เราจะได้ซื้อวัคซีนที่เราอยากซื้อได้
เพราะท่านบอกว่าการหาวัคซีนสองทางทางตรงต่อลองได้
โคแวคต้องมีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบ
ที่สำคัญมีกฎหมาย
ต่อต้านเรื่องการให้สินบนด้วยครับ
เพราะฉะนั้นวัคซีนของพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่มาจากยุโรปเลย
มาก็จากการบริจาคเท่านั้น
เราเป็นประเทศรายได้ปานกลางเรามีความเข้มแข็ง
สุดท้ายขอรับบริจาคเขา
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหนท่านประธานครับ
แต่ผมขอเอาหน้าไว้บนหัวผมก่อนนะครับ

สไลด์ต่อไปเลยครับมีคนพูดเยอะละ
วัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการกีดกัน
ไม่ให้วัคซีนตัวอื่นเข้าเพื่อวัคซีนของตัวเองนะครับ
จะได้เข้ามาจากแผนการจัดซื้อเนี่ย
แค่ร้อยละสิบนะเติมเต็มไปร้อยละยี่สิบสามสิบนะครับ
จริงอยู่ท่านอาจจะไม่ชาญฉลาดพอที่คาดการณ์ว่า

เดือนละสิบสิบสิบสิบ แต่ผมไม่เชื่อครับ
สัญญามันเขียนไม่ชัดท่านจะเอาข้อนี้มาอ้าง
เขาก็บอกแล้วเขาผลิตได้สองล้านโดสต่อปี
ให้ท่านได้หนึ่งในสามคือหกสิบเอ็ดล้านเนี่ย
วันหนึ่งเขาผลิตได้แค่ สิบห้าถึงสิบแปด ล้าน
เขาให้ท่านหนึ่งในสามท่านคูณดูดิฮะคิดดูดิ
เขาให้ถึงสุดแล้วนะห้าล้านโดสต่อเดือนเนี่ย
เพราะฉะนั้นท่านจะอ้างไม่ได้นะครับว่าท่านไม่รู้
แต่ท่านใช้กลไกนี้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ครับ

ช่อฉนเจตนาทำหน้าที่โดยมิชอบ

เจตนาเล็งเห็นผลมันเกิดขึ้นแน่นอน
ถ้าคุณไม่ทำเพราะคุณไม่ทำมันก็ตายกันอย่างนี้
จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ครับ

ไม่มีทางที่ข้อสั่งการท่านจะไปคุ้มครองท่านในศาล
อันที่สองครับอันนี้เลวร้ายที่สุดท่านประธานครับ
ที่มันเกิดขึ้นมาทุกวันนี้เพราะนี่ครับ
ท่านเองปล่อยปะละเลยนะครับ

ทำให้วงการการแพทย์การสุข

ทำให้ไม่สามารถรองรับการให้บริการพี่น้องประชาชนคนไทยได้

ต้นปีหกสี่ประเทศไทยยังได้รับการยกย่องอยู่นะครับ
ว่าระบบการแพทย์การสุขดีสุดระบบป้องกันควบคุมโรคดีที่สุด
สไลด์ต่อไปตัวนี้ครับท่านประธานครับ

เขาจัดอันดับให้เลยฮะเมื่อปีหกสอง
เขามาดูระบบบริการสุขภาพของแต่ละประเทศใน

จัดคะแนนให้ประเทศไทยเราครับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้าน
การบริการการแพทย์การระบบของโรงพยาบาลระบบของการ
บริการ เก้าสิบสอง คะแนนครับ เรามีระบบของอาสาสมัครสาธารณสุข
ประสิทธิภาพ ด้านบุคลากรคือความรู้ความสามารถของแพทย์
พยาบาลอันนี้เราได้ต่ำนิดหนึ่งฮะ ท่านประธานขนาดนั้นว่า
เราได้ดีนะฮะยังสิบเจ็ดนะฮะถ้าวัดวินาทีนี้เนี่ยผม
เป็นแพทย์คนหนึ่งนะผมว่าคะแนนตรงนี้น่าจะติดลบ
นะฮะ เรื่องค่าใช้จ่ายครับโครงการบัตรทองเรากู้หน้า

การเข้าถึงยาและวัคซีน ตอนนั้นได้หกสิบเจ็ดตอนนี้
ผมว่าไม่ศูนย์นะครับติดลบลบลบลบลบ ถ้าไปอยู่
ที่ ประเทศรัสเซียของลบยี่สิบอะครับ หนาว ท่านประธาน
ครับ ข้อที่ห้าเนี่ยคือเกี่ยวกับรัฐบาลโดยตรงรัฐ
บาลเข้าไปดูแลเขาเรียกอภิบาลระบบเนี่ย ก็ได้สูง
อยู่ครับแต่ขณะนี้ผมว่าคะแนนนี้เนี่ยไม่มีเหลือหล่อ
เพราะรัฐบาลเองภาครัฐเองไม่มีโอกาสไปสนับสนุนดูแล
ช่วยเหลือให้กับระบบสาธารณสุขให้อยู่ได้เลยล่ม ล้มเหลว
สไลด์ต่อไปครับ อันนี้อีกสถาบันหนึ่งนะครับเมื่อกี้เนี่ย
เป็น ซี อี โอ World ครับ อันนี้เป็นของจอห์นฮอปกินของ Nuclear Threat Institute เป็น
เขาประกาศเลยครับนี่ไง
เฉพาะป้องกันควบคุมโรคนะครับ

เขาให้เราเป็นที่หนึ่งของเอเชีย

แต่ขณะนี้แม้เอาเลขสองอันมา
วางข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งสิบหกของโลก

ไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดหกตัวชี้วัดเนี่ยท่านประธานครับ

กลับมาสไลด์เรื่องความล้มเหลวของระบบ

ให้กระทรวงสาธารณสุขเตรียมความพร้อมและแผนดำเนิน
ทั้งด้านบุคลากรยาเวชภัณฑ์เครื่องมืออุปกรณ์ต่าง
เลวร้ายที่สุด เอาคิดว่าคาดการณ์สถานการณ์เลวร้ายที่สุดนะครับ
สั่งการตั้งแต่วันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ฉลาดไหมครับท่านประธานครับ แต่ขณะนี้นะครับ หกเดือนให้หลังเจ็ดเดือนให้หลัง
ถามว่ามีคำสั่งนี้มีข้อสั่งการนี้ทำไมมันเกิดอะ
เกิดเพราะว่าขอโทษทีท่านประธานครับสั่งขี้มูกไงฮะ
สั่งทิ้งสั่งคว่าง ไม่สนใจไม่ดูแลไม่ใยดี

ผมเลยบอกว่าคุณไม่ใช่ผู้บริหารคุณมันแค่ผู้สั่งการ

พลเอกประยุทธ์จันโอชาอนุทินชาญวิรุกุลครับ
ข้อกล่าวหาอันที่สามของผม
ล้วนอยู่ในการจงใจ นะครับ
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูญละเว้น
แล้วตรงนี้เนี่ย ท่านประธานครับ
ภาคเอกชนเขาเสนอตัวมาตั้งองค์กรมาเจรจาหมด
เขาจะช่วยเอาวัคซีนเข้า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาด้วยความที่คิดอะไรก็ไม่รู้
ที่เหมือนผมพูดไปนะบอกว่า
ภาคเอกชนไม่ต้องอ้างเรื่องของวัคซีนฉุกเฉิน

ไม่สร้างการมีส่วนร่วมและเบรกเขาทุกอย่างครับ

เกิดความเสียหายไหมท่านประธานครับ
คุณจงใจเจตนาที่จะปิดกั้นวัคซีนตัวอื่น
มันเลยมีคำพูดอย่างนั้นท่านประธาน
ว่าวัคซีนที่คุณมีเนี่ยคือไอซีโนแวคเนี่ย
ประสิทธิภาพมันสุดยอด
มันป้องกันวัคซีนตัวอื่นเข้าประเทศได้หมดเลย
มันดีถึงขนาดนั้นเลยเหรอประธาน

ไม่ปฏิบัติตามข้อสั่งการของตัวเอง

ภาคเอกชนไม่มีวัคซีนที่เพียงพอ

ท่านประธานครับ
แม้แต่เด็กตัวน้อยก็รู้จักครับ
ท่านประธานยิ่งรู้จักมากกว่ามัน

ผมได้กราบเรียนท่านประธานตอนที่เราประชุม

สภาเราเนี่ยถ้าจะประชุมแบบปลอดภัยเนี่ย

แม้เป็น self test ก็ยังดี

ไม่ใช่ปลดล็อกดาวน์ไม่พูด

ไอ้ตัวนี้สำคัญที่สุดท่านประธานครับ

เป็นอะไรทุกอย่างที่อยากเป็นอยู่ขณะนี้
อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลด้าน

ทุจริตประพฤติมิชอบกลางได้อีกด้วยนะท่านประธาน
กระทำการในทางส่อทุจริตขัด
ที่สำคัญคือละเมิดข้อสั่งการของตัวเอง

มันเกิดจากที่ชมรมแพทย์ชนบทเขาอาสาเข้ากรุงตาม
การร้องขอของสปสช.
ว่ามาช่วยตรวจหน่อยขณะนี้มันเป็นคอขวดมากเพราะ
มาตรการของพลเอกประยุทธ์ที่ออกมาว่าโรงพยาบาลไหนตรวจเนี่ย

ฆ่าประชาชนทางอ้อมเลยครับด้วยความเขลาไม่ฉลาดนี่แหละ
ออกมาตรการอย่างนี้ประชาชนไปรอตรวจไม่ได้ตรวจครับ
เพราะโรงพยาบาลบอกไม่มีเตียงตรวจได้ก็ไม่มีเตียง
แถมจะถูกลงโทษอีกต่างหาก

ท่านประธานคิดมาตรการคิดวิธีการอย่างนี้เนี่ย

ถ้าไม่เห็นแก่ได้ ถ้าไม่ทำลายประชาชนเนี่ย

ตื่นตีสามตีสี่เพื่อไปรอคิวที่จะได้ตรวจ
ไม่มีประเทศไหนเมืองไหนแล้วครับที่ประชาชนวิ่งเข้าหา

ประเทศอื่นต้องจ้างนะครับท่านประธาน

เขาวิ่งเข้าหานี่เป็นโครงการที่แพทย์ชนบท
ได้รับการร้องขอจากสปชให้เข้ามาช่วยตรวจ
เขาเอาชุดตรวจที่ได้รับบริจาคมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนโดส

และเขาเอาจากโรงพยาบาลเขาที่ซื้อนะครับ
ที่มีอยู่ขณะนี้มาช่วยตรวจ พอตรวจรอบแรกไป เครื่องมือมันไม่พอรอบสองตรวจต่อไปไม่พอเขาก็เลยบอกว่า
สปสชต้องช่วยนะช่วยหาชุดตรวจให้หน่อย
เพราะเขาจะเอามาตรวจให้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อลดคอขวดเพิ่มการวินิจฉัยเพิ่มการรักษา

มันเกิดจากตรงนี้นี่เขามีแผนชัดเจนครับ
ถ้าท่านดูเนี่ยเขาจะจบเดือนกันยาครับ
เขาจะตรวจได้ถึงสามล้านหนึ่งแสนคน
กรกฎาสิงหากัญญาสามเดือน
สิ่งที่เขาขอไว้เนี่ยแปดล้านห้าแสนชุดเนี่ย

เพราะเพราะเมื่อเขาเห็นชอบแล้วเนี่ย
เป็นชุดตรวจที่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์การสาธารณสุข

สำหรับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขที่จะเอาไปใช้
เพื่อคัดกรองเพื่อวินิจฉัยเพื่อให้การรักษาเลย

ล้านห้าแสนชุดเนี่ยบวกกับบริจาคอีกหนึ่งล้านหนึ่งแสน
ชุดตีว่าสิบล้านสิบล้านเขาเลยขอเงินไป หนึ่งพันยี่สิบสี่ ล้าน จ

ตอนแรกขอไปแค่แปดร้อยล้าน ช่วงหลังได้เพิ่มมาเป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ล้าน
บวกกับค่าตรวจอีก ชุดละสิบบาทเขาเลยมีเงินหนึ่งร้อยล้านขอไปด้วยไงท่านประธาน
นี่คือเจตนารมณ์จะบิดเบือนไม่ได้
ถ้าไม่ให้กับบุคลากรหรือหน่วยงานทางการแพทย์การสุข
มีสิบบาทต่อชุดทำไม
ชัดครับท่านประธานไม่ต้องไปเถียงกัน
มันเป็นถ้อยคำที่ฮิตมากที่จะเอาพลเอกประยุทธ์เข้าคุก
หมอแพทย์พยาบาลเขาต้องการไอ้ก้านยาวแย่เข้าไปในโพรงจมูกที่ต้นคอ
แล้วเอามาตรวจเพราะว่าการวินิจฉัยมันแม่นกว่า

บรรจุภัณฑ์อาจจะต่าง นะครับ
บรรจุภัณฑ์เครื่องตรวจอาจจะมีแผ่นหยอดไอ้นี่อาจจะเอายัดเข้าไปแล้วหยอด
แต่สิ่งที่มันต่างกันชัดเจนคือความยาวของก้านท่านประธาน
เขาก็บอกว่าเขาไอ้ก้านยาวนี้มาได้เนี่ยเขาสามารถให้ประชาชนเอามาปั่นที่จมูกเขาก็ได้ด้วย

เป้าหมายเดิมคือ สิบ ล้านชุดเมื่อได้รับบริจาคมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนเนี่ยเขาเลยขอแค่ แปดจุดห
มันเลยเป็นที่มาของการจัดซื้อจัดจ้างที่สปสชเขาต้องการชุดนี้
ตั้งคณะกรรมการมาต่อรองราคา กำหนดขอบเขตของงานเพื่อกำหนดเงื่อนไขในการประมูล
ที่เราเรียกว่าสเปคนะครับ กำหนด ที โอ อาร์ กำหนดเงื่อนไขการประมูล
เขาบอกว่าเขาต้องการด่วนมากวันที่สิบสิงหาต้องได้ของเลย
ต้องแม่นยำสูง เขาเลยกำหนดสเปคไว้ค่อนข้างสูงท่านประธานครับ
ชุดของเขาเนี่ยสไลด์ต่อไปก็ได้ครับ นี่ครับ ไอ้ตัวแดงเนี่ย
คือตัวเจ้าปัญหาที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์ติดคุก
แต่ถ้าเอาไอ้ก้านสั้นเนี่ยแยงเข้าไปข้างในมันแย่งไม่ได้นะท่านประธานเพราะปม
มันก็ใหญ่ก้านมันก็สั้นแต่ไอ้ก้านยาวแยงได้ข้างในแถมขยับมาปั่นข้างนอกได้ด้วย
คิดแบบคนไงฮะ เขาเลยบอกเอาซื้ออย่างนี้มาดีกว่าเพื่อจะใช้ในช่วงแรก
สำหรับเป้าหมายแปดล้านห้าแสนคนเก้าล้านด้วยนะครับจริงๆเขาตั้งไว้สิบล้าน
ไอ้หนึ่งล้านนั้นบริจาคมาแล้วแล้วเขาเอาของโรงพยาบาลเขามาทำให้ครบสิบล้าน
ท่านประธานครับเรื่องแค่นี้เป็นเรื่อง คิดโดยสามัญสำนึกนะครับ
กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเหล่านี้ไม่ควรเกิดเลยเพราะสปสชเองผู้ใช้เองบอกว่า
ฉันต้องการของแบบนี้สเปคนี้ เพื่อเอามาตรวจเร็วตรวจด่วน
แจ้งไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือองค์การเพศรัชกรรม
มีการคุยกันไปกันมาถอนการต่อรองสุดท้ายนะครับหนึ่งครับ
เปลี่ยนก้านแล้วเปลี่ยนก้านไม่พอครับที่มันเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือ
ความแม่นยำนะครับ พลเอกประยุทธ์ออกข้อสั่งการว่าต้องแม่นยำ
ประสิทธิภาพสูง ความแม่นยำนี่เขาวัดสองอย่างท่านประธาน
ผมเอาสั้นๆเลยอะ อันแรกสุดเนี่ยเขาวัดผลลบลวงครับ
ตัวที่สองเนี่ยวัด เขาเรียกผลบวกลวง ลบลวงหมายความว่าไงครับ
ลบตรวจแล้วเป็นลบแต่เป็นบวก ซ่อนอยู่ องค์การเภสัชร่วมกับอย.ไปกำหนด
เอาที่ร้อยละเก้าสิบท่านประธาน ความไวเอาที่ร้อยละเก้าสิบหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าคุณเอาไปตรวจเนี่ยนะ คนหนึ่งร้อยคนผลลบหมด แต่ในนั้นมีคนบวกอยู่สิบคนครับ
ฝากท่านท่านประธานไปยังท่านประยุทธ์นะครับ
ถ้าท่านฟังอย่างนี้ท่านจะจะไวมากท่านจะเข้าใจ
เพราะว่าท่านสามารถ ออกข้อสั่งการมา ทำให้ผมต้องกราบท่านเลยนะเดี๋ยวผมจะไปกราบ
เหลือเก้าสิบคุณตรวจร้อยคน
เราคิดกันง่ายแปดล้านห้าแสนชุด
ท่านไปตรวจพี่น้องประชาชนแปดล้านห้าแสนคนน่ะมันจะมีคนที่เป็นลบลวงอยู่เท่าไหร่ แปดแสนห้าหมื่น
คนนะท่านประธานเพ่นพ่านอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอะ
ท่านปล่อยได้ไงอะ ปล่อยคนพวกนี้ไปแพร่เชื้อได้ไง
ขณะที่ท่านบอกว่าเขาต้องการที่เก้าสิบห้านะเขายอมลดนะ
จริงองค์การอนามัยโลกกำหนดที่เก้าสิบเจ็ดนะท่านประธานครับ
เขาเอาเก้าสิบห้าพอไหวอยู่ในร้อยคนเนี่ยลบลวงห้าคน
ก็คือเป็นบวกห้าคนเนี่ยพอรับได้
พอรับได้การกระจายเชื้อไม่เท่ากับสิบคนแรก
เพราะมันเป็นลักษณะของการคูณนะหนึ่งต่อแปดหนึ่งต่อแปดหนึ่งต่อแปด
เอาแปดแสนห้าหมื่นคูณแปดไปก่อน แล้วก็คูณแปดไปเรื่อยๆ

อะไรจะเกิดขึ้นครับ คิดง่ายๆแค่นี้นะครับ
ไม่มีใครที่จะปฏิเสธโอ้นี้มันจำเป็นเลยนะ
เราเอาตามนี้เลยแพงหน่อยไม่เป็นไรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่ สิ่งที่สปสชต้องการหมอเขาต้องการถูกเปลี่ยน
Specification สำหรับจัดซื้อจัดจ้างนะท่านประธานครับ
เหลือเก้าสิบร้อยละเก้าสิบสำหรับความไวความจำเพาะ
ที่ใช้ในการวินิจฉัยเฉพาะเนี่ยครับเหลือเก้าสิบเจ็ด
จากองค์การอนามัยโลกรับวินิจฉัยได้เก้าสิบแปด
ไอ้ตัวหลังผมไม่พูดถึงเอาตัวหน้าสำคัญสุด
เปลี่ยนครับท่านประธานนะเปลี่ยนจาก nasopharyngeal มาเป็น nasal
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ เพราะบริษัทที่จะเข้าการแข่งขันน่ะ
เขามีลักษณะของเป็นโฮมยูส ใช้ด้วยตนเอง
และแค่ปั่นแค่โพรงจมูกเท่านั้น ราคาก็ถูก ราคาก็ถูก
ถ้าคิดอย่างนี้นะ มันสำหรับ พลเอกประยุทธ์จันทร์
ชาที่เห็นความทุกข์ยากเห็นพี่น้องประชาชนต้องเจ็บปวดล้มตายเนี่ย
ไม่มีทางตัดสินเลยครับที่จะไปเลือกเอาของที่มันเสี่ยงมาก
ท่านเลยออกข้อคำสั่งการมานะครับขอดูข้อสั่งการพลเอกประยุทธ์รอบแรกครับ

นี่ไงท่านประธานครับที่เป็นตารางเมื่อสักครู่
ท่านประธานครับนี่ครับผมฉายภาพให้ท่านประธานดู
ถ้าผมจะเอาพลเอกประยุทธ์และอนุทินรวมทั้งข้าราชการที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เข้าคุกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชาออกข้อสั่งการวันที่สิบหกนะครับ
จากข้อเรียกร้องของชมรมแพทย์ชนบทที่เขาต่อสู้
ซึ่งเขาถูกกล่าวหาว่ามีผลประโยชน์เนี่ยนะครับ
ชุดนี้นะครับไม่ว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็ไล่ครับ
ผมไปเป็นลำตีช่วยปีห้าห้าชุดนี้ก็มาไล่ผม

ผมกว่าจะคุยกับเขารู้เรื่องเนี่ย
ใช้เวลาพอสมควรเขาไม่เลือกหน้าแล้วครับแม้เป็นเพื่อนกันยังไล่
ประยุทธ์จันโอชาเห็นว่าสิ่งนี้มันจะเป็นประโยชน์ครับออกข้อสั่งการเลย
กำหนดคุณสมบัติชุดตรวจ เอ ที เค ต้องผ่าน การรับรองขององค์การอนามัยโลก
รวมทั้งต้องมีความแม่นยำนะครับ คำสองคำนี้ท่านประธาน

สั่งการไปป้อง ปัญหาที่เกิดแพทย์ชนบทนี่ออกแถลงการกราบขอบพระคุณเลย
ผมเองก็บอกโอ้โหท่านประยุทธ์ การตัดสินใจ ครั้งนี้ท่านน่ะ
สิ่งที่ผมมองท่านในแง่ร้ายมาตลอดเนี่ย ผม รู้สึกรักท่านขึ้นมา
เพราะท่านเห็นแก่พี่น้องประชาชนจริงๆ เพราะมหันตภัยที่ผมบอกกับท่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย
มันจะถูกแก้ด้วยข้อสั่งการนี้ท่านประธานอะไรเกิดขึ้นครับ
ข้อสั่งการนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับในทางปฏิบัติเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการ
มีกฎหมายรองรับข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีต้องถือปฏิบัติครับ
หรืออนุทินเห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นประโยชน์มาก
พอรับข้อสั่งการล่ะเขาต้องแจ้งองค์การบริษัททางองค์การ

ไอ้ที่ประมูลไว้เนี่ยบริษัทนี้เนี่ยถือว่าไม่มีการประมูล
เนื่องจากว่ามีการกำหนด เงื่อนไขการประมูลใหม่
โดยเฉพาะต้องผ่านองค์การอนามัยโลกและก็แม่นยำที่สุด
ก็คือกำหนดความไวและความจำเพาะใหม่ และผ่านองค์การอนามัยโลก
แต่ไม่ทำครับอนุทินชาญวีรกุลก็ละเว้นปฏิบัติหน้าที่

ผมไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาถวายสัตว์ครับ
จะซื่อสัตว์จุดจริต จงรักภักดี
ซื่อสัตว์สุจริตมันหายไปไหนครับ อะไรมาดลใจท่าน
ท่านเปลี่ยน ท่านเปลี่ยนข้อสั่งการครับ
คณะลำตีนั่นนะครับวันที่ยี่สิบสิงหา
จากวันที่สิบหกครับผ่านไปไม่กี่วันสามวันสี่วัน
แก้ไข เป็น เจตนาพิเศษท่านด้วยนะฮะ
ไอ้แค่เจตนาท่านก็โดนอยู่แล้ว
ความผิดทางอาญาเนี่ยเจตนาพิเศษมันน่าจะโดนสองเท่านะ
ผมไม่แน่ใจว่ากฎหมายเขียนไว้หรือเปล่า
เป็นไม่ต้องผ่านการรับรององค์การอนามัยโลก
และ ข้อสั่งการในเรื่องความแม่นยำเนี่ยตัดออกไม่มีครับ
ไม่มี ท่านประธานไปเกิดอะไรขึ้นครับ
พลเอกประยุทธ์กลืนน้ำลายตัวเองเขียนด้วยมือลบด้วยเท้า
อะไรไปโดนใจ พลเอกประยุทธ์ถึงขนาดนั้นน่ะ

มีพลายกระซิบมาบอกผมว่าอะไรไม่รู้
สามตนเข้าไปหาท่านท่านก็เปลี่ยนข้อสั่งการนี้ทันที
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยท่านประธานครับผมนี่ขนหัวลุกเลยฮะ
ชีวิต คนไทย เมื่อสู้กับคนสามคนผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ท่านเลือกเอาผลประโยชน์ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ท่านทำได้ยังไงหัวใจท่านทำได้ยังไงเนี่ย
ไอ้ข้อสั่งการ อันสุดท้ายเนี่ยท่านประธานครับที่จะเอาพลเอกประยุทธ์เข้าคุก
เพราะเจตนา เจตนาอย่างชัดแจ้งมีเจตนาพิเศษนะครับ
ที่จะไปลดเงื่อนไขในข้อสั่งการของตัวเองซึ่งมีผลต่อการประมูลล้มไปแล้ว
การประมูลนั้นล้มแล้วนะครับ เพราะข้อสั่งการอันแรกของคุณ
แต่พอคุณมาอาศัยข้อสั่งการที่สองคุณก็ไปทึกทักเองว่าไม่ล้มนะประมูลต่อได้
เมื่อวานครับเมื่อวานมีการเซ็นสัญญาไปเรียบร้อย ความผิดสำเร็จครับ
สำเร็จครับพลเอกประยุทธ์ออกข้อสั่งการอันที่สองถามว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ชอบด้วย เหตุและผลที่จะปกป้องคุ้มครองชีวิตพี่น้องประชาชนหรือไม่
ซื่อสัตย์สุจริตต่อพี่น้องประชาชนหรือไม่ ทรยศกับพี่น้องประชาชนหรือไม่
การกระทำของท่านเนี่ยครับ ท่านทรยศกับพี่น้องประชาชน
ไอ้ข้อสั่งการอันที่สองนะครับเป็นเจตนาไม่สุจริต
เป็นการกระทำผิดหน้าที่อย่างทุจริต อันนี้แหละครับปปชครับ
เราเตรียมคำร้องไว้เรียบร้อย ท่านประธานรัฐสภาท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
เข้ามาทำหน้าที่ ในฐานะที่ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีครับ
และท่านเป็นนักกฎหมายเป็นที่พึ่งบ้านของที่พึ่งของบ้านของเมือง
ถ้าท่านเห็นอย่างนี้นะครับขอขอภาพสไลด์เมื่อครู่
ท่านจะตกใจมากเฮ้ยนายกรัฐมนตรีทำได้ยังไงนะ เสี่ยงเข้าคุกเลยนะ
เพราะเวลาท่านสู้ในศาลนะครับ ศาลเขาจะถามท่านเลยว่า
ข้อสั่งการของท่านมีผลตั้งแต่เมื่อใดวันที่สิบหกครับ
แล้วมีผลการสู่ปฏิบัติอย่างไร ไม่มีครับ
แล้วทำยังไงต่อผมก็ออกข้อสั่งการไปแก้ไขครับ
แล้วก็มีการประมูลกันต่อครับ ไม่ใช่ประมูลขอขออภัยท่านประธาน
ประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วรอเซ็นสัญญาอย่างเดียว
สัญญาเรียบร้อยครับความผิดสำเร็จ
ฝ่ายการเมืองฝ่ายประจำนะครับร่วมกันกระทำความผิด
อย่างเป็นกระบวนการ โดยแบ่งหน้าที่กันทำผม
ไม่รู้อันไหนจะรุนแรงกว่ากันฝ่ายไหนจะโดนหนักกว่ากัน
แต่แน่นอนความรับผิดชอบทางการเมืองฝ่ายการเมืองต้องมี
ท่านประธานครับผมถามว่าประหยัดเงินสี่ร้อยล้าน
กับชีวิตคน แปดแสนห้าหมื่น คน ที่จะมีคน ติดเชื้อในนั้นนะครับ
แปดแสนห้าหมื่นคนจากการตรวจแปดล้านห้าแสนคนเนี่ย
คุณเอาสี่ร้อยล้านไปแลกเหรอฮะ
คุณอาจจะมั่นใจว่ายังไงฉันมีเสียงแน่
แต่อันนี้ปปชครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาทางการเมืองแน่นอนครับ
ท่านไปให้ข้อมูลในการไต่สวนเขาเลย และที่สำคัญเข้าสู่ศาลอาญา
คดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางครับฟ้องตรงครับ
ฟ้องตรงผมไม่ได้พูดถึงบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับ
นี่ผมพูดถึงหลักการทั้งหมดเลยคุณจะมีเจตนาแอบแฝงอย่างไรเนี่ย
ผมไม่รู้ผมไม่ทราบแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ที่ผมสันนิษฐานว่ามันส่อทุจริตเนี่ยเกิดจากการกระทำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้ผมไม่สันนิษฐาน
เพราะอะไรครับ เพราะ เจ้าของเขาเนี่ยผู้ต้องการใช้เนี่ย
กฎหมายเขียนชัดเจนมีความประสงค์ที่ต้องการใช้
ว่าโดยการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุบริหารพัสดุภาครัฐ
ปีสองห้าหกศูนย์เขาเขียนไว้ชัดเจน
และมีหนังสือเวียนจากกรมบัญชีกลางออกโดยท่านนั่นแหละครับ

ว่าไม่กำหนดวงเงินด้วยสำหรับเรื่องของโควิดทุกชนิด

ท่านทำมาตลอดครับเจาะจงมาตลอด
ทำไมต้องปล่อยให้องค์การไปใช้ระเบียบการจัดซื้อขององค์การ
ที่ได้รับข้อเว้นจากกฎหมายฉบับนี้นะครับ
มาตราเจ็ดวงเล็บหนึ่งเนี่ยบอกถ้าเป็นองค์การที่เกี่ยวกับเป็นรัฐวิสาหกิจ
ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย ไปใช้ระเบียบของตัวเองได้
แต่เขาก็เขียนระเบียบมารองรับครับ
เขาก็เขียนวิธีเจาะจงมาเฉพาะเจาะจงในวิธีที่สามด้วย
และเขียนเน้นย้ำด้วยครับว่าถ้าใช้วิธีการคัดเลือกเนี่ย
องค์การเขามีสามวิธีที่สองคัดเลือกกรณีจำเป็นเร่งด่วน
จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงเนี่ยให้ใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้
แต่ท่านไม่ใช้ครับ เพราะท่านกลัวว่าของของท่านที่มีราคาเจ็ดสิบบาทเนี่ย
จะไม่ได้รับการเลือกถ้าเลือกเจาะจง
ถ้าเข้าสู่การประมูลคัดเลือกยังไงก็ชนะ
ประมูลราคาหมดเลย ให้ทุกบริษัทเข้ามา
เอาล่ะผมไม่กล่าวหาใครครับแต่ภาพมันเป็นอย่างนั้น
การที่คุณไม่ซื้อเฉพาะเจาะจงเป็นเพราะอะไรครับ
ผมถามเลย วัคซีนซีโนแวคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านประธานครับ
ใช้วิธีการให้องค์การเพศสัตว์เป็นตัวแทน
ซื้อด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงจากบริษัทต่างประเทศได้เลย
ในราคาที่ฉันกำหนดเองได้สเปคฉันก็กำหนดเองได้
ผมถามหน่อย เงินพันล้านเนี่ยทำไมเอาไปฝากให้องค์การ
ตอบได้นิดเดียวครับง่ายมาก
เพราะคิดไม่ถึงไงครับว่าจะเอาเงินพันล้านเนี่ย
และจะได้ประมาณชุดละสี่สิบบาท
ตลาดเขาขาย สามสิบสาม บาทครับล้านหนึ่งสามสิบสามบาทต่อชุดแปดล้านห้าแสนต่อได้อีกรวมค่าบริหารจัดการค่าขนส่งทั้งหมด
ผมว่าไม่เกินสี่สิบบาท

เงินพันล้านเนี่ยท่านสามารถซื้อไอ้ตัวนี้นะครับ
แจกพี่น้องประชาชนตามบ้านได้เลย
ถ้าแพทย์เขาต้องการก็ซื้อให้เขาต่างหากได้
แต่คุณมาเห็นตอนหลังครับ
เมื่อสปสชเขาขอเงินแล้วเงินไปกองสปสชแล้ว
จากโครงการของแพทย์ชนบทบุกกรุงนี่แหละครับ
เขาเลยโอ้หวานเลยเห็นช่องทาง
ก็เลือกที่จะไม่ใช้วิธีเฉพาะเจาะจง
และมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องท่านประธานครับ
พูดแบบเข้าท่ามากในฐานะผู้บริหาร
วันที่สี่สิงหาคมก่อนที่จะมีการประมูล
เดิมกำหนดประมูลวันที่เจ็ดนะครับท่านครับ

หลังจากผ่านขั้นตอนทุกอย่างมาแล้วเหลือแต่ประมูลอย่างเดียว
สำทับในที่ประชุมผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงสาธารณสุข
นุทินชาญวีรกูลครับที่ผมกล่าวหาเขาเนี่ยจะโดนหนึ่งห้าเจ็ดด้วยเนี่ย
มันมีบริษัทเข้ามาแข่งขันในตลาดตั้งสามสิบกว่าลายนะ
อย่าไปใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะเดี๋ยวจะโดนฟ้องเอา
สวยไหมครับท่านประธานครับ งามไหมฮะดีมากเลยอะ
เหมือนจริงใจกับพี่น้องประชาชนมากว่าต้องให้มีการแข่งขัน
เพราะคุณไปสืบรู้มาว่าฝ่ายคนต้องการใช้เนี่ยเขาต้องการเจาะจง
ก็บิด พลิกนู่นพลิกนี่สุดท้ายทำเจาะจงไม่ได้ต้องแข่งขัน
แข่งขันก็เสร็จเลยครับท่านท่านขออภัยครับ
ก็ ถูกประมูลโดยบริษัทที่เสนอราคาต่ำกว่าแน่นอนครับอันนี้เป็นหลักการ
และที่สำคัญเนี่ยวันนี้นะผมเองฟังแล้วหดหู่มากครับ
เพื่อนพ้องน้องพี่ของผมที่เป็นแพทย์ด้วยกันเนี่ยจะฟ้องร้องเดิมเนินคดี
ซึ่งกันและกันนะผอองค์การเภสัชจะฟ้องหมอสองท่านในนามแพทย์ชนบท
หมอ อารักษ์
และหมอฉิกครับ ผมใช้ชื่อเล่นกันเลยครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชที่เป็นประธานกรรมการต่อรองราคาเนี่ย
จะฟ้องเขาหาว่าเจตนาล็อกสเปค ท่านประธานครับผมสงสารผอ.องค์การเภสัชมากนะครับ
ท่านกำลังจะเอาตัวท่านไปพิสูจน์คดีนี้ไงคดีที่ผมบอกเนี่ย
แบ่งงานกันทำสมคบคิดแบ่งงานกันทำ
เขาให้ซื้อเฉพาะเจาะจงได้เขาไม่ใช่ว่าล็อกสเปคครับ
เขาบอกชี้เอาเลย อยากได้ชี้เอาเลยไม่ใช่ล็อกสเปค
แต่การที่คุณพยายามบิดไปประมูลราคาเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าล็อกสเปคถูกต้องตามกฎหมาย บ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้ท่านประธานครับ
ใช้ช่องกฎหมายและแสวงหาผลประโยชน์คดีรถหรูที่นำเข้านะท่านประธานดูนะฮะ
จะเป็นมหากราบเลย ผมอยู่จังหวัดน่านเนี่ยผมท้อแท้สิ้นหวังมาก
คดีค้าไม้หลวงท่านประธานครับ เขาทำง่ายๆเลยท่านประธาน
นายทุนอยากได้ไม้ไม่ต้องไปตัดเอง
เหนื่อย จ้างชาวบ้านไปซื้อเลื่อยยนต์ไปให้เขาตัด
ตัดแล้วเจ้าหน้าที่ไปไล่จับมึงวิ่งหนีให้เร็วนะ
อย่าให้จับได้แต่มึงต้องทิ้งเลยโซ่ยนไว้เป็นของกลาง
จับของกลางชักลายออกชักลากไม้ออกมากองกองกองกอง
ถึงข่าวประมูลครับผมชนน่านศรีแก้วนายทุนค้าไม้หลวง
ผมไปประมูลซื้อเลย ขนก็ไม่ต้องขนใช้เงินหลวงขนนี่ต่างหาก
ฉลาดไหมครับท่านประธานการหากินแบบนั้นเหมือนไอ้รถหรูนำเข้าเนี่ยท่านประธาน
และเหมือนที่พลเอกประยุทธ์กับอนุทินชาญวีรกูลทำอยู่ขนาดนี้ไงฮะ
ใช้ช่องกฎหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
รับได้ไหมท่านประธานครับข้อกล่าวหาผมเนี่ย
จงใจ ปฏิบัติละเว้นปฏิบัติโดยทุจริตครับ
เพื่อเอื้อประโยชน์และเกิดความเสียหายกับพี่น้องประชาชน
อย่างร้ายแรงท่านประธานครับ ช่วงสุดท้ายครับ
ท่านประธานครับสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ พี่น้องประชาชนเขารับไม่ได้ครับ
กับพฤติการพฤติกรรมเยี่ยงนี้นอกจากไร้ภูมิปัญญาแล้ว
นอกจากโอหังข้ามอำนาจใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว
พฤติกรรมพฤติการอย่างนี้เลยครับที่แสวงหาผลประโยชน์
บนความตายของเพื่อนมนุษย์ คุณไม่สงสารคราบน้ำตาเขาเหรอฮะ

ข้อสั่งการของท่านมันกลายเป็นข้อสั่งประหารพี่น้องประชาชนไปโดยปัดดล
จากนายกจอมสั่งการเป็นนายกจอมสั่งประหารชีวิตประชาชน
โดยความที่คุณปล่อยปละละเลยคุณเจตนาจงใจใจดำอำมหิต
ไม่เห็นเพื่อนมนุษย์เป็นคน เขาเรียกว่า

ผมขอสรุปแล้วเพราะผมกินเวลาของพักเยอะ

แล้วเราจะมีคนที่ชื่อ

ประเทศไทยไปอีกหรือท่านประธาน

นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนสะท้อนมา
คำไม่สุภาพผมไม่อ่านบันทึกไว้ในสภา

อับอายที่บอกเออนี่หรือนายกประเทศเราอะ

อันนี้เขาก็เขียนมานะครับ
ผมเอามาทำเพื่อเตือนสติ

คนสวยก็คือพวกเรา

ผมไม่อาจไว้วางใจ

โดยตรงเลยเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโควิด

ที่มีหน้าที่กำกับดูแล
ตรงที่ทำให้พี่น้องประชาชน

ไว้ใจไม่ได้ครับ
เพราะหนึ่งวินาทีที่ท่านอยู่ในตำแหน่ง

คนติดเชื้อแม้ท่านจะกดตัวเลขลงเท่าไหร่
ก็ถือว่าเป็นพันต่อชั่วโมง

ช่วงสุดท้ายผมกราบฝากไปที่ท่านนายก

ท่านอาจจะมีเจตจำนงที่ดีเข้ามาช่วยบ้านช่วยเมือง
แม้ว่าระบบที่ท่านอยู่ตรงนี้มันอาจจะทำให้ท่านต้องเป็นคนอย่างนี้
แต่ถ้ามีมโนธรรมสำนึกที่ดีนะครับ

ความรับผิดชอบนั้นท่านยืนขึ้นประกาศว่า
ผมขอรับผิดชอบผมขอลาออกจากตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย

ท่านจะเป็นวีรบุรุษอยู่ในหัวใจของพวกเราครับ